เปิดปากกับภาคภูมิ
แม่เอาไปแม่ควรจะเอาไปแค่ที่แม่เบิกมาจ่ายค่ารักษาหนู
แค่แสนแปดไม่งั้นแม่ก็เอาไปสองแสนแต่อันนี้แม่ดันเอาไปหมดแล้ว
บอกว่าเอาไว้นั่นพอหนูบอกว่าจะลงไปเรียนด้วยบอกว่าไม่ไม่
ให้ลงไปเสียใจค่ะ

คืนเงินสี่แสนไปเงินแสนนึงคุณแม่ให้ไป
แล้วคุณแม่บินกลับตอนเช้า น้องโทรมาเอาอีกแสนนึง
แม่ไม่ให้น้องว่าแม่ต่างนานา
ถ้าหากจะยุ่งยากเรื่องเงินก็เอาไว้ก่อน
เงินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปใช้ไหนแต่แม่จะเก็บไว้อยู่นี่แหละ
แม่ก็พูดกับน้องว่าแม่จะคืนให้

วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่มีน้อง เยาวชนหญิงคนหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้อยู่ม๓กำลังจะขึ้นม๔
น้องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

น้อง บอกว่า อยากจะได้เงินคืนที่คุณแม่เก็บเอาไว้ให้สี่แสน
นี่ฮะเป็นเป็นสภาพอาการบาดเจ็บแล้วต้องตัดขาข้างซ้ายของน้อง
ย้อนไปนู่นครับท่านผู้ชมครับเมื่อกลางปีที่แล้วนะฮะปีหกห้า ยี่สิบแปดพฤษภาคมหกห้า
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดในวันนั้น มี น้องคนนี้แหละฮะ
วัยรุ่นสาว สิบหก สิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะ น้องเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปแล้วไปประสบอุบัติเหตุ
มีรถเก๋งคันสีดำคันหนึ่งมาขับปาดหน้าน้องก็เลยเสียหลักล้มล้มแล้วก็กระเด็นไป
มีรถเก๋งอีกคันนึงมาทับจนทำให้ขาซ้ายเนี่ยบาดเจ็บหนักสาหัสถึงสะโพกด้วยนะครับ
กันศาลก็พิพากษาเจรจากลายเกลี่ยทางคดีเนี่ย ให้รถเก๋งคันที่มาปาดหน้าตอนแรกเนี่ยนะฮะ
ใช้เยียวยากันก็เป็นเงินห้าแสนบาท
บวกกับเรื่องของพรบอีกสองแสนกว่าบาท
ประกันอุบัติเหตุของโรงเรียนอีกสามหมื่นกว่าบาท
แต่ ค่าเยียวยาจากทางคนขับรถเก๋ง ที่มาปาดมาเฉียวมาชนน้องตรงนี้เนี่ยนะฮะ
น้องบอกว่าห้าแสนบาทเนี่ยแม่ให้ไว้แค่แสนเดียว
อีกสี่แสนแม่เก็บไป
จะขอคืนยังไงเนี่ยแม่ก็ยังไม่ให้สักที
เธอบอกเธอต้องการเอามาเก็บเอาไว้เพื่อจะเอาไว้ใช้ดูแลตัวเอง
รักษาตัวเองหรือเอาไปเรียนต่อก็แล้วแต่
เนื่องจากตอนนี้คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันนะฮะ
น้องอยู่กับคุณป้าคุณป้าที่เป็นพี่สาวของพ่อที่จังหวัดร้อยเอ็ด
คุณพ่อก็ไปทำงานที่อื่นคุณแม่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ฝั่งคุณแม่ คุณแม่ก็ออกมายืนยันว่าไอ้สี่แสนบาทเนี่ยแม่ไม่ได้เอาไปไหน
แม่เก็บเอาไว้ให้ เพื่อ จะได้ทยอยทยอยให้ลูก
เวลาลูกเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนหรือว่าการรักษาตัว
ไม่ได้ว่าต้องการเอาเงินของลูกมาเก็บเอาไว้แล้วเอาไปใช้อย่างอื่น
วันนี้เลยต้องเชิญมาคุยกันนะฮะท่านผู้ชมครับอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
มีคุณป้าที่ดูแลน้องสองท่านนะฮะมาจากร้อยเอ็ด
คุณแม่ของน้องคุณแม่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะฮะเป็นพนักงานของทางกทมเขตสายไหม และแน่นอนนะครับ
ข่าวด้วยนะคะไม่ใช่เขตสายไหมค่ะ ทำงานอยู่เขตหลักสี่ อ่าครับคุณแม่ เขตหลักสี่ครับ
แล้วก็ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะนี่ฮะจะได้มาให้คำปรึกษาคำแนะนำกันทางด้านของกฎหมายด้วย
สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณป้าฮะ สวัสดีคุณแม่นะครับคุณแม่อยู่เขตหลักสี่เนาะ
เขตหลักสี่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวค่อยไล่เลียงไปนะคุณแม่นะ คุณแม่ต้องพูดเสียงดังนิดนึงเนาะ
เพราะหู หูมีอาการไม่ดีอะค่ะ อ่านะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกเอ๊ะทำไมคุณแม่เสียงดังจังคุณแม่คือเดี๋ยวต้องไปรักษาเรื่องแก้วหู นะฮะก็เลยต้องพูดเสียงดังคุณแม่ก็อาจจะพูดเสียงดังออกมาหน่อยนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวฟังทางคุณป้าก่อนนะฮะคุณแม่นะคุณป้าก่อนนะคุณทนายลงเดี๋ยวค่อยฟังกันนะฮะคุณป้าเอาเรื่องของทางคดีแล้วก็ชดเชยเยียวยาต่างไหนลองไล่ตัวเลขให้ฟังหน่อยหลังจากเกิดอุบัติเหตุกับหลานสาวเนี่ยขาซ้ายนี่ต้องตัดเลยนะจากเข่าลงไปเนอะแล้วค่าชดเชยเยียวยาต่างเนี่ยที่เขาสรุปออกมาเป็นยังไงบ้างฮะ
เยียวยาเบื้องต้นวันนั้นที่ขึ้นศาลไป คู่กรณีให้ให้มาห้าแสนค่ะ มาห้าแสนจ่ายหน้าบัลลังก์เลยค่ะ หน้าบัลลังก์แต่ว่า ให้แม่ไปรับ แล้วแม่ก็ไปนับอยู่กับลูกสาวสองคนอยู่หน้าบัลลังก์ค่ะ ป้าก็นั่งอยู่ในห้องอยู่ค่ะ ไปทั้งสอครับ อืม ครับ คุณป้าไปทั้งสองคนเลย ง คนค่ะ ไปทั้งสองคนค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบแปดพฤษภาคมหกห้า วันนั้นที่ศาลที่จ้ะค่ะ
มาจะเข้ามือแม่พ่อเขาคิดว่าจะเข้าหาลูกเพราะว่ามันเป็นขาลูกคุณ
พ่อก็บอกว่าถ้าเงินเขาให้มาคงให้ลูกพ่อมันเป็นขา
ลูก ป้าก็คิดว่าถ้าให้มาก็คงจะโอนให้แต่ทีนี้เขามา
จ่ายสดค่ะ แล้วยังไงต่อฮะ แล้วทีนี้พอพอรับรับเงินเสร็จ ลูกก็ขอแม่แต่ก็ไม่ ครับ
พูดอะไรกันแต่ป้าก็ได้ยินเสียงคุยกันป้าก็เลยบอกว่าออกไปคุยกันข้างนอกถ้างั้นป้าก็ขอขอเข้าห้องน้ำก่อนนะพอเข้าห้องน้ำพอออกมาเข้าห้องน้ำน้องก็บอกว่าแม่
ไม่ให้เงินแม่ไม่ให้เงินป้าเลยบอกว่าค่อยค่อยพูดกัน
เพราะเรื่องมันยังไม่เสร็จเรื่องมันไม่เสร็จเรื่องมัน
ยังไม่เรียบร้อยค่อยพูดกันแล้วก็ไปคุยกันที่บ้านถ้า
ถ้าคุยกันอยู่ตรงนี้มันอายเขาเพราะว่ามันอยู่บนศาล
เขาไม่ให้ทะเลาะกันอืมป้าก็พูดอย่างงี้ทีนี้ลูกเขา
ก็ พอออกจากห้องน้ำมาแม่เขาก็ออกมาก็เดินลงมา
ข้างล่าง แต่เขาไม่ยอมเดินลงมา ก็เลยบอกว่าให้แม่เขา
ไปดูแม่เขาก็ไปเฝ้าแต่ไม่รู้เขาคุยอะไรกันอยู่ข้าง
ข้างบนป้าสองคนเลยลงมาอยู่หน้าศาล มายืนรออยู่
หน้าศาล พอดีพอมาถึงหน้าศาลเขาก็คุยกันแบบ
คล้ายว่าจะให้แม่แบ่งเงินแต่ทีนี้แม่ก็บอกว่าไป
คุยกันที่บ้าน พอจะขึ้นรถ ลุงก็เอาสำล้อมารับอยู่
หน้าศาล แม่ก็บอกว่าไปส่งหนูที่หอโหวตหน่อย ก็เลย
ไปส่งเขาที่หอโหวตลูกก็เลยบอกว่าขอเงินหนูจะ
ไปเปิดบัญชีแม่ก็บอกว่ายังไม่ให้เปิดยังไม่ให้ก็
คล้ายคล้ายว่าดันอะลูกสาวอะขอตื้อตื้อแม่แต่ทีนี้แม่ก็
บอกว่าเออข้าวก็ยังไม่ได้กินลูกก็บอกแม่ก็บอกว่า
ถ้างั้นจะโอนให้ป้าเผาห้าร้อย คืออย่างงี้สรุปแล้ว
ในวันนั้นเนี่ย ทางฝั่งของรถเก๋ง ค่ะอ่าที่มาชนน้อง
ค่ะเขาก็เยียวยาชดใช้มาห้าแสนบาทค่ะใช่ไหมฮะแล้ว
มีพรบของรถอีกสองแสนกว่าบาทค่ะอ่ามีประกันของ
โรงเรียนซึ่งตรงเนี้ยพรบของรถกับประกันของโรงเรียน
เนี่ยน้องได้หมดแล้วค่ะเข้าบัญชีน้องเรียบร้อยค่ะนะฮะ
แล้วก็มีเงินห้าแสนตรงเนี้ย สรุปคือวันนั้นคุณแม่ เก็บ
ไปสี่แสน แล้วให้ลูกสาวมาหนึ่งแสน สี่แสนค่ะ ค่ะแม่เขา
ยื่นให้ป้า อ่าให้ให้เงินสดกับป้ามาหนึ่งแสนค่ะแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนหนึ่งแสน หนึ่งแสนอยู่ที่ป้าแต่ป้าเอาไป
ใช้แล้วห้าหมื่นคือวันวันที่ห้าธันวาเป็นวันเกิดของ
ปู่ปู่อายุแปดสิบหกปีครับแกเห็นปู่ตาบอดข้างหนึ่ง
แล้วก็หูหนวก หลานเลยบอกว่าถ้าให้ของขวัญปู่หนึ่ง
หมื่นบาท ป้าคนนี้แบกขึ้นโรงพัก ขึ้นโรงพักขึ้นศาล เขา
ซุด เข่าป้าเดินไม่ได้ หลานเลยให้ไปห้าพันไปหาหมอ
ไม่ได้ขอนะแต่ป้าว่าแกเห็นหลานทีหลังเองวันนั้นวัน
เดียวกันกับที่ให้ปู่อืมอีกสามพันหนึ่งก็เลยบอกว่าถ้า
งั้นก็ให้แม่นกไปเพราะว่าเอารถแม่นกไปใช้งานอ่า
การเดินเรื่องอุ้ยสามพันอ่าป้าป้าคนอีกคนนึงไอ้แสน
หนึ่งที่แม่แบ่งมาให้เนี่ยนะ หลานเอาไปให้ให้ปู่ให้ ค่ะ
ป้าให้ ค่ะเพราะว่าแค่แค่สามคน ป้าไม่รู้เรื่องป้ากลับ
แต่ทีนี้ หลานหลานอายุเท่าไหร่ ก็คนนี้แหละ สิบหก สิบสี่ตอนแรกเขาสิบ
แล้วยังไงต่อ ทีนี้หมื่นนึง ป้าดูแลเขาเพราะว่าไม่มีตังค์
ก็เลยมายืมป้าคนนี้ไปดูแลเขาที่โรงพยาบาลหมื่นนึงป้าเลยบอกว่าถ้า
งั้นคืนป้าไปนะเพราะแม่ยืมมาแม่ไม่มีตังค์ก็คืนป้าไป และอีกห้าพัน
แม่แม่ต้องคืนพี่เขานะเพราะว่ายืมลูกสาวมาซ่อมรถเพราะว่าได้เงิน
โรงเรียนนอนโรงเรียนมาหมื่นหมื่นสาม ค่ะ ไอ้สรุปแสนนึงเนี่ย เหลือเท่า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

บ้านป้าระเบียบตั้งแต่เล็กเลยค่ะรายได้เป็นยังไงกันบ้างฮะพอเลี้ยงหลานไหมหรืออะไรยังไง
ลูกสาวสองคนก็จบหมดแล้วเขาไปทำงานที่กรุงเทพ
ทีนี้ก็มีป้ากับลุงอยู่กับหลานครับก็อยู่กับหลานแล้วก็ขายของ
พากันขายของช่วยกันขายของอยู่ที่บ้านอืม
ก็ไปส่งน้องไปโรงเรียนเพราะว่าน้องไม่อยากขึ้นรถรับส่ง
ก็ไปส่ง ไม่ค่ะตอนแรก ค่ะ เพราะตอนนี้ขาน้อง ตอนแรกนะ
ทีนี้ก็พอไปรับไปส่งเพราะว่าป้าขายของมันยุ่งครับ
ไม่ได้ไปรับไปส่งเขาเลยให้เพื่อนมาส่งไปรับไปส่ง
แต่ป้าบอกว่าถ้าจบมสามป้าจะให้ขี่รถไปเอง
แต่ตอนนี้ป้าไม่อยากให้ขี่ เอาไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น

แต่ว่ารายด้งรายได้เราพอดูแลหลานอะไรไหมมันก็
สุขภาพไม่ดีมันก็ไม่พอแต่ว่ามันก็มี
ลุงเขาก็ไปหาบางทีเขาไปออกกำลังกายขี่จักรยานไปเขาก็เก็บขวดเก็บอะไรไปอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เก็บมาไว้แล้วก็มีคนมาซ่อมรถเขาก็รับซ่อมรถไปด้วย
ป้าเครือวันล่ะต้องต้องมาช่วยดูแลหลาน ไม่ค่ะ
ตั้งแต่เล็กป้าก็แบ่งผัดกันซื้อนมให้หลานกินตอนเขาเอามาให้อะมาให้เลี้ยงอะเลี้ยงตั้งแต่เล็ก
พอโตขึ้นมาส่วนใหญ่ก็อยู่กับป้าเผาป้าระเบียบเนี่ยค่ะ
เอาเป็นว่าจากยอดรวมทั้งหมดในเงินที่น้อง ต้องได้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
บาทนะฮะสี่แสนบาทอยู่ที่คุณแม่
อยู่ที่น้องหรือว่าโดยคุณป้านั่นแหละแยกบัญชีกันโดยหมดไปแล้วหนึ่งแสนหนึ่ง
ตอนนี้เหลือสองแสนห้าค่ะไปยังไงมายังไงถึงต้อง
จากใครดีล่ะก็คือตัวตัวน้องเองด้วยหรือว่าทางคุณป้าด้วยคงน่าจะคุยกันว่าถึงถึงต้อง
คุณแม่สี่แสนที่เก็บไว้เนี่ย เอามาให้ลูกได้แล้ว
ไม่ได้คุยเลยถามเขาดูว่าป้าไม่เคยคุยเรื่องเงินอืม
พอมีแต่คุยเรื่องปัญหาว่าจะทำไงลูกจะเรียนยังไงจะไปโรงเรียนไหมอะไรอย่างนี้
ก็คือปรึกษากันอยู่ตอนแรกอะทีนี้ก็บอกแม่
หนูไม่ไปโรงเรียนหนูไม่ไปเรียนกรุงเทพนะหนูจะไปเรียนอยู่ที่ร้อยเอ็ด
แม่ซื้อรถให้หนูได้ไหมเขาเรียกแม่ก็เลยบอกว่าแม่ซื้อให้ไม่ได้เพราะเงินมีแค่นี้ รถ
รถอะไร รถน้องน้องอยากได้จักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
แต่น้องขี่ได้ใช่ไหม แม้ว่าจะต้องใส่ขาเทียมข้างหนึ่ง แต่ขี่ได้ ขี่ได้ค่ะ ค่ะ ขี่ได้
แบบมีเหยียบตรงข้างล่างค่ะอ่าทีนี้แม่ป้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นถ้าแม่ไม่คืนเงินมาสี่แสน
เงินสี่แสนอยู่กับแม่ถ้างั้นหนูก็ไปเรียนอยู่กับป้าก่อนสักสามสี่ปีพอถ้าจบปวชนี้มันก็คงทำงานไม่ได้เพราะเข้าได้แค่โรงงาน
จะเรียนอยู่กับแม่ป้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ขอให้จบปวสอแล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านก็ได้มาอยู่บ้านเรา
เงินสองแสนนี้ป้าจะทำบ้านเล็กเล็กให้หนูเป็นส่วนตัวพ่อยังไงหนูก็อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่ไม่ได้
หนูต้องอยู่ส่วนตัวเพราะอยู่กับป้าตลอดไม่ได้เพราะป้ามีมีลูกสาวสองคนถ้าเกิดเขามีครอบครัวเขาก็ไม่รับเลี้ยงหนูนะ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
มาอยู่ที่นี่ก็ได้เดี๋ยวเงินสองแสนห้าเนี่ยจะเก็บเอาไว้ให้ค่ะเก็บไว้ให้ อะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ
ว่าเอ๊ะตกลงวันนั้นตกลงกับลูกสาวยังไง
แล้วก็ให้ลูกสาวไปก่อนแสนนึงนะครับ

นำหรือว่าดูให้หน่อยว่าเออตกลงมันยังไงกันนะฮะพักกันครู่เดียวครับ เปิดปากกับภาคภูมิ เอาละครับทุกผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องวัยรุ่นหญิงคนหนึ่งนะฮะ
ฟังจากมุมของคุณป้าแล้วว่าเออเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวฟังทางคุณแม่หน่อย
เพราะว่าตอนที่ทางน้องออกมาร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมผ่านสื่อต่าง
ว่าอยากให้บอกกับคุณแม่คุยกับคุณแม่ให้หน่อยให้คืนเงินตรงอะไรตรงนี้มาเนี่ย
คุณแม่ของน้องให้สัมภาษณ์ทันทีนะฮะแล้วออกมาให้ข้อมูลทันทีว่า
ความจริงในส่วนของคุณแม่เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่วันนี้คุณแม่ก็อยู่กับผมนะ
จะได้คุยกันนะครับคุณแม่ฮะ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่ง
คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นที่ศาลท่านนัดไปเจอคู่กรณีใช่ไหม
แสนบาทตรงนั้นวันนั้นคุยกับลูกสาวว่ายังไงครับคุณแม่
ก็รับเงินมาร่วมกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเปิดบัญชี
เปิดบัญชีให้เพื่อที่เวลาหนูไม่มีเงินหนูขอแม่แม่จะโอน
ให้ค่ะครับแล้วแล้วเปิดคุยกันเท่าไหร่อะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ได้คุยว่าจะให้เท่าไหร่ครับค่ะก็คือรับเงินมาก่อนอ่า
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่บ้านป้าอืมจะเท่าไหร่ยังไงแต่พอแม่
เอาเงินใส่กระเป๋ามาแล้วลูกไม่พึงพอใจจะเอาเงินเลยแม่
เลยว่ายังให้ไม่ได้ ถ้าให้ก็ต้องให้ผู้ใหญ่เขาเห็นด้วย
เพราะว่าเราก็ถือว่าฝั่งป้าเขาก็เป็นสิทธิ์ของพ่ออ่าทุก
คนก็ต้องรับรู้เราก็ว่าอย่างงี้ถ้าให้เงินไปอ่าจนน้องไม่
ยกกลับบ้าน ก็เลยไปเรียกลูกให้กลับบ้าน ก็ขึ้นรถไป
ด้วยกันไปลงหอโหวตลูกก็บอกว่าจะเอาเงินไปหมดเลย
เหรอก็เลยก็เลยบอกว่าไม่ได้เอาไปหมดก็ถามว่ากินข้าว
กินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงิน
ให้ ห้าร้อยค่ากินข้าวจะโอนให้นะป้าแล้วจะเอาไปเปิด
บัญชี เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แล้วลูกก็เลยบอกว่า เงินก็ไม่
ใช่เงินตัวเองจะหอบไปหมดได้ยังไง หนูก็เลยว่าอ้าว
อย่างนั้นตัดสินใจให้ไปหนึ่งแสนบาทอืมอ่านะป้าไว้ใช้
จ่ายกันก่อนนะหนึ่งแสนบาท อันนี้คือป้าป้ามาอยู่ด้วย
มีป้า ใช่ค่ะเขาอยู่บนรถสามล้อด้วยกันทั้งหมดสี่
คนสี่คนเลยค่ะค่ะทั้งหมดห้าคนค่ะมีคนขับอืมมีป้า
สองคนมีลูกแล้วก็หนูค่ะก็เอาเงินใส่มือป้าก็คือเอา
ไว้ให้ ค่ะ แล้วก็กลับ กลับไปบ้านป้าก็ไปคุยกันว่าเงิน
สี่แสนเนี้ย เราจะบริหารยังไงอืม ตอนแรกบอกว่า มันต้องจ้าง
เหตุ ถ้าหากต้องจ้างก็เก็บเงินไว้ก่อน เก็บไว้นี่
แหละแม่ไม่ได้ใช้จ่ายอะไร เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้ใช้
ของลูกของแม่ก็พออยู่พอกินแม่คงไม่กระเสือกกระสนแบบของลูกหรอก
เราก็ว่าอย่างนี้ครับก็คุยกันเสร็จก็ทางโรงเรียน
ก็คือประกันเขาเรียกไปเอาเงินที่เหลือสามหมื่นหก
เป็นเช็คแม่ก็เลยต้องเดินทางไปเอาไปก็ไปกับลูก
ถ่ายรูปร่วมกันที่โรงเรียนค่ะเสร็จจากที่โรงเรียน
คุณครูอยากให้น้องไปเรียนหนังสืออืมอ่าแม่ก็คุยกับครู
ก็ เลยเดินทางกลับบ้านน้อง ก็ไปกินข้าวกัน
เพื่อที่จะส่งแม่ขึ้นเครื่องบินกลับน้องก็ไม่ได้พูดว่าจะเอาเงินแสนเงินอะไร
แม่บินกลับมากรุงเทพกำลังจะทำงานตอนช่วงเช้าอ่า
น้องโทรมา น้องโทรมาว่าจะเอาเงินแสนนึง
แม่เลยบอกว่าเพิ่งจะให้ไปเมื่อวานอ่าก็เลยบอกว่าให้ไม่ได้
เอาไว้นี่แหละอ่าก็เมื่อวานเราคุยกันไปแล้วไง
ก็ป้าก็เข้าใจทุกคนก็เข้าใจแล้วไม่ใช่เหรอ
จะให้ไปได้ตอนนี้ไม่ได้เงินแสนนึงแม่ก็เพิ่งจะให้เมื่อวาน
ก็ใช้เงินตัวนั้นไปก่อนอืมอ่าน้องก็พยายามขอแม่เรื่อย
แต่ว่าส่งส่งให้ลูกก็ให้แต่ว่าไม่ได้ให้เงินสี่แสนนี้
แล้วสี่แสนที่เป็นเงินสดพอพอกลับมาถึงกรุงเทพแล้วแม่ก็
เอาไปเข้าแบงค์อย่างนี้หรอ ใช่ค่ะอ่าก็เอาไปเข้าแบงค์
ลูกจะขอเพิ่มแม่บอก ไม่ให้แล้วเพราะว่าจะเก็บเอาไว้
เผื่อจะต้องไปฟ้องแพ่งหรือว่าค่าทนายอะไรเพิ่มเติม อืม ใช่ค่ะ
ก็เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้เพราะว่ามันมีเงินก้อนนี้เข้ามา
เราก็ไม่ต้องมาในความคิดของหนูก็ไม่ต้องมาควักทุนเรา
ในเมื่อเราได้ส่วนนี้มาแล้วอืมค่ะได้ส่วนนี้มาแล้ว
เราก็ไม่ต้องมามาหารกันหรือว่าเราเป็นคนออกคนเดียวอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเกิดลูกสาว เดือดร้อนอยากได้นู่นนี่นั่น
แม่ก็เอาเงินส่วนตัวของแม่เนี่ยส่งให้ลูก อยู่แล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งที่อยู่ทางนี้อยู่แล้ว ใช่ค่ะก็มีแสนนึง
ว่ามีอยู่แล้วแสนนึงครับแล้วก็เอาเงินไปขึ้นเช็ค
แต่วันแรกไม่ได้เพราะว่ามันต่างธนาคาร หนูไปขึ้นออมสิน
สินบอกว่าถ้าได้ก็อีกวันรุ่งลูกก็โทรมาทั้งวัน
โทรมาจะเอาเงินหนูก็เลยตัดสินใจ อืม
ด้วยการมองอนาคตว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
เงินสามหมื่นหกเนี่ยในเมื่อหนูบอกว่าพ่อ
เอาเงินไปออกค่าห้องไอซียูสามหมื่นบอกว่าเป็นหนี้พ่อ
แม่ก็จะโอนคืนให้ แม่ก็โอนคืนให้หมดนั่นแหละ
เพราะว่าแม่บอกว่าแม่จะให้ให้คืนหมดนั่นแหละ
สามหมื่นหกอ่าทีนี้เอ่อน้องสาวของป้า
ทักทางเฟสมามาขอยืมเงิน หนูก็ถามป้าว่าจะให้ยืมไหม อ่า
โทรหาถามว่าป้าป้านกบอกไหมป้าว่าจะมายืมเงินแปดพันนะ
ยืมยืมเท่าไหยืมเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ ยืมแปดพัน
มีน้องสาวป้าขอยืมเงินอดีตอันนี้ต้องเป็นอดีตน้องสะพ้ายใช่ไหม
ไม่ค่ะน้องสาวอีกคนเป็นป้าของน้องยูมิอีกคนค่ะอ่า
เป็นว่าญาติทางฝั่งอดีตสามีค่ะทักมาขอยืมเงินแปดพันค่ะ
หนูก็ต้องถามป้าถามลูกเพราะว่ามันไม่ใช่เงินหนู
อันนี้คือยืมเงินไม่ได้ยืมเงินคุณนาง ไม่ได้ยืมเงินหนู
ยืมเงินของเด็ก ที่อยู่ในบัญชีเรา อืม ยืมเงินของเด็ก ใช่ค่ะ
ให้ไหม หนูก็ถามลูกลูกบอกว่าให้ไปเถอะหนูก็ให้
หนูก็ให้ไปสามหมื่นหกหนูก็ให้ไปอ่าแล้วแล้วยังไงฮะ
ก็ให้แล้วก็โอนเงินที่ว่าเหลือก็คือสองหมื่นเจ็ด
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือก้อนของสามหมื่นหกเงินประกันโรงเรียน

สรุปสุดท้ายเนี่ยคือคือส่งคืนให้ลูกหมดแล้วใช่ค่ะ
เขาก็เอาไปให้พ่อไปสร้างบงสร้างบ้านอะไรก็ว่าไป
แต่ประเด็นก็คือณวันนี้เนี่ยลูกสาวบอกต้องการสี่แสนทั้งหมดเลย

ทำไมลูกถึงอยู่ดีถึงต้องการสี่แสนที่มันค้างอยู่ที่แม่ตรงนั้น
อยู่ดีมันก็เป็นข่าวขึ้นมาหรือว่ายังไงหรือได้คุยกันก่อนหรืออะไรยังไงไหมฮะ
ไม่ได้คุยนะคะเรื่องเงินสี่แสนเนี้ย
แม่ก็บอกว่าอุ้ยทำไมจะเอาคันใหญ่จังเลยลูก ครับ
มันราคาเท่าไหร่คุณแม่ ถ้าเอาตัวท็อปก็แสนเท่าไหร่ล่ะดูกันไว้เนี่ย อุ้ยเหรอ
อันนี้คือหลังจากที่คุยกับคุณป้าใช่ไหมแล้วคุณแล้วแล้วคุณป้าบอกที่หลานเขาบอกไหม
ว่าเขาจะขอมอเตอร์ไซค์อะไรไม่เขาคุยกับแม่เขาเขาคุยที่ว่าที่มาบอกป้า
แล้วป้าก็เลยบอกให้ไปเรียนกับแม่ที่กรุงเทพ เพราะว่ารถมันคันใหญ่
ป้าก็เป็นห่วงป้าก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมาคือหนักที่ป้าต้องเป็นเฝ้าดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องก็เลยมาคุยกับคุณแม่เรื่องจะออกมอเตอร์ไซค์ แสนเจ็ดหมื่นห้าร้อย ค่ะ

แม่บอกว่า อยากได้จริงจริงเหรอลูกมันคันใหญ่นะ อืมเขาก็ อ้อนอะ คือ

น้องเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่พฤศจิกายนที่มีเรื่องของของสารที่ว่าได้เงินมาเนี่ย
จนกระทั่งเนี่ยมาเกิดเหตุจนเขาต้องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนต่าง
คุณแม่ขาดการติดต่อไปติดต่อไม่ได้ถามไปก็ไม่ตอบไม่เจอ
อะไรอย่างนี้เรื่องเงินเรื่องทองโอ๊ยมันยากเหลือเกินเงินเขาอยู่ไหนอะไรยังไงมันมันจริงหรือเปล่า
ติดต่อกันตลอดแล้วที่เขาเอาแม่ไปออกข่าวแม่ก็ยังคุยกับเขาแม่ยังไม่รู้เรื่องเลย
น้องสาวโทรมาอืมก็คุยกันอยู่ว่าจะออกรถให้เนี่ยอืมเราก็เลยงงว่าอ้าวก็ไม่เห็นลูกว่าอะไรนะ
เห็นแค่ทักมาว่าเดี๋ยวนะคะแม่จะอ่านก่อน
เพราะฉะนั้นแม่แม่คิดว่าในส่วนของแม่มันเกิดอะไรขึ้นอยู่อยู่ดีมันมันถึงเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ก็ เป็นเพราะหนูไม่ซื้อรถให้ดั่งใจลูกด้วย ลูกอยากได้รถเขาอยากได้รถ
ช่วงวันเกิดเขาธันวาที่ผ่านมาอ่าแม่ก็บอกว่าแม่ร่างกายยังไม่แข็งแรง
หูแม่ก็ไม่ได้ยินอืมแล้วแม่ก็เป็นเหมือนรองโควิดอ่าแม่ก็ไปไปหาหมอทุกอาทิตย์ ครับ
ก็เลยเดี๋ยวให้ร่างกายแม่แข็งแรงก่อนนะเดี๋ยวแม่จะบินกลับคืนไปซื้อให้
เนี่ยก็คุยกันวันนั้นอะที่ว่าน้องมาถามว่าแม่จะไปออกรายการโหนกระแสกับช่องสามไหมพี่
พี่เขาจะพากันไปออกแม่เอาใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลมาด้วยนะ
เราก็เข้าใจว่าเขาจะไปฟ้องรถเก๋งเราก็บอกว่าพร้อม
เราก็ถามเรื่องเงินเพราะว่าทุกทีคุยกันก็จะคุยเรื่องเงินเรื่องรถ
ก็จะคุยกับลูกเรื่องเงินเรื่องรถเพราะว่าลูกก็จะถามแม่เงินสี่แสนอะ
แม่เอาไปทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย คือคุณแม่ยืนยันว่าคุยกันตลอด
ถาม กันตลอด คุณป้า คุณแม่เขา เคยขาดการติดต่ออะไรไปไหมฮะ คุยกันตลอดนี่มีแชทมีอะไรให้นี่
อันนี้ป้าไม่ทราบเพราะว่าเขาคุยอยู่ในห้องป้าก็ไม่ได้ยุ่งด้วยเพราะว่า
ถามเด็กเขาเองเพราะว่าเขาคุยกับแม่เขาจะปิดห้อง
แล้วก็คุยกับแม่แล้วเขาก็ปิดไม่ให้ได้ยินเขาคุยกัน
แม้แต่โทรหา แล้วทำไมแม่แม่เขามาออกข่าวว่าป้าเอาญาติพี่น้องพ่อ
เอาไปใช้หนี้ล่ะคะเงินแสนทำไมออกข่าวให้ป้าเสียหมดเลย
มีเหรอคุณแม่ ไม่ไม่ได้ใช้หนี้ที่เขาเขาขอยืมมาเขาก็คืนแล้ว
องอะ แล้วก็ อันนี้คืนไม่คืนหนูไม่รู้เพราะว่าหนูบอกให้ลูก
ไปถามเอาเองค่ะ แล้วทำไมบอกว่าเงินแสนแล้วเอาไปใช้หนี้
เอาก็น้องเป็นคนบอกว่าเอาไปใช้หนี้ ใช้หนี้คือเงินหมื่นที่ยืมป้า
ไปดูแล อันนั้นหนูไม่รู้หรอกนะคะเพราะว่าหนูก็ฟังความจาก
ไม่ต้องพูดให้ป้าเสียด้วย คือคืออย่างนี้คือสรุปแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ยผมว่าปัญหามันเกิดก็คืออย่างนี้ค่ะเงินของน้องเนี่ย
ที่น้องประสบอุบัติเหตุจนต้องตัดขาข้างซ้ายเนี่ย
ตั้งแต่เข่าลงไปเนี่ย มันอยู่สามก้อน
ณขณะนี้นะทนายรณรงค์ฮะ ครับ อันนี้คือห้า
เพราะส่วนมากอะเงินเงิน เงินที่นอกเหนือจากไอ้สองแสนไปแล้วคือน้องเป็นคนใช้เอง ทนายรณรงค์ยังไงมันมันควรจะยังไง
แต่เงินห้าหมื่นนี้ป้าเอามาน้องใช้เองเหรอค่ะน้องเอาไปซื้อหมูกระทะ
มากินทีโลสองโลแกแบบป้าก็เห็นว่าแกหิวมั้งอะ
อยู่ในห้องอยู่ในห้องคนเดียวไม่ไปไหนก็อยู่กินอยู่อย่างนั้นค่ะ
เพราะว่า เอาแล้วทำไมเราไม่บอกหลานเราว่า
เงินก้อนนี้มันโอ้โหร่างกายเรามัน
เขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเงินหนู เงินหนูแต่ป้าก็บอกว่า จะต้องเอาไว้ดูแลตัวเองยัน
เห็นหลานร้องไห้เห็นหลานเสียใจก็ตามใจก็ถามแม่เขาดูว่าป้า
เลี้ยงเขายังไงเพราะว่าเห็นอยากกินอะไรป้าก็ตามใจหมด
คุณแม่เหตุผลที่ที่ยังยังไม่ไม่ให้เงินลูกสี่แสนส่วนหนึ่งเป็นเป็นเพราะอะไร
ก็กลัวลูกจะเอาไปใช้สุรุยสุราย ถ้าหากให้เงินเป็นก้อนไป
แต่ถ้าขอทีละพันหรือห้าร้อยแม่ก็โอนให้อืมค่ะ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะฮะช่วงหน้าเนี่ย
ทนายรณรงค์ผมเดี๋ยวผมต้องให้ขออภัยจริงๆไม่ได้เดี๋ยวช่วงหน้านะ
ทนายรณรงค์นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอคุยกับน้องนิดนึง
ฟังเหตุผลน้องหน่อยแต่ผมจะคุยกับน้องแค่สองคนนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ รายการของเราทาง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเนี่ยจะจบลง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นณขณะนี้ที่เราคุยกันในวันนี้
ท่านผู้ชมชมต่อนะฮะแล้วก็ฟังกันต่อที่ทางเพจเฟซบุ๊ก
ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ยูทูปไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ
เพราะว่าเราจะคุยกันต่อนะฮะเพราะเดี๋ยวจะมีน้องที่คุยด้วยนะครับ
คุณป้ากับคุณแม่จะหาจุดลงตัวกันยังไงรวมทั้งน้องด้วย
เดี๋ยวผมจะคุยกับน้องนะฮะแต่ว่าทนายรณรงค์ฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นอะ มันคือเท่าที่ผมดูเนี่ย
มันก็อยู่ที่ว่าหนึ่งคือ จะเอายังไงเอาเงินควรจะไปเปิดบัญชีเข้าของน้องโดยตรง
หรือก็ให้แม่กับพ่อดูแลนั่นแหละหรือ ฝากป้าไว้หรือมันควรจะยังไงให้ทนายรณรงค์
คือในเรื่องนี้นะครับมันเป็นการใช้อำนาจปกครองบุตร
อำนาจปกครองบุตรในทางแม่เขาก็มีสิทธิ์ พ่อเขาก็มีสิทธิ์คือที่ศาลเยาวชนเนี่ย ครับ
ให้ใช้อำนาจปกครองร่วมกันแต่มีเงื่อนไขว่าให้เด็กเรียนอยู่กับพ่อพักอยู่กับพ่อ
แต่เงื่อนไขสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทีนี้เมื่อสารให้อำนาจปกครองร่วมกันเนี่ย
เมื่อตัวเด็กได้เงินมาก้อนหนึ่งแน่นอนว่าเด็กจะเอาไปใช้จ่ายเองไม่ได้
อายุเพิ่งแค่สิบสี่ สิบห้าต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยอนุญาตก่อน ผมแนะนำแบบนี้
เอาเงินทั้งก้อนเนี่ยไปใส่สักบัญชีหนึ่งไว้อายุยี่สิบค่อยมาเบิก
ห้ามฝั่งญาติฝั่งพ่อมายืมหรือเอาไปสร้างบ้านอีกนอกจาก นอก นี่หมดนี่หมดไปแสนหนึ่งแล้วนะ
คือถ้าผมฟังแบบนี้นะผมก็ ตกใจถ้าผมเป็นแม่เด็กผมก็ตกใจเฮ้ยครับ
วันเดียวปุ๊บเอาไปแจกคนนู้นคนนี้หมดแสดงให้เห็นว่าตัวเด็กเนี่ย
ไม่รู้คุณค่าของเงินว่ามันหายาก มันก็ต้องเอาไปเก็บไว้ก่อน
พอถึงวันหนึ่งเนี่ยสมมุติผ่านไปถึงอายุยี่สิบมันก็เป็นของเขาทั้งก้อนนั่นแหละ
มันจะแฟร์กว่าสำหรับวัยประมาณขนาดนี้
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดด้วยความที่ไม่รู้คุณค่าเนี่ยแจกไปแจกไป
มันหมดขึ้นมาทำไงอันนี้มันเป็นก้อนสุดท้ายแล้วนะ
ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะเพราะคดีรถชนเนี่ยจบแล้ว ครับ
ส่วนแพ่งเขาก็เยียวยามาแค่นั้นแล้วได้มาแค่ห้าแสนบวกสองแสน
กับอีกนิดสามหมื่นกว่าบาทหมดแล้วหมดแล้วหมดเลย ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มามาไล่ให้ต่อนะฮะทนายรณรงค์
แต่ว่าเดี๋ยวผมขอคุยกับน้องยูมิหน่อยนะครับน้องยูมิครับ
น้องน้องยูมิอยู่กับพี่พี่ภาคภูมินะฮะสวัสดีครับน้องยูมิ
สวัสดีค่ะ น้องน้องยูมิได้ยินเสียงพี่ไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะพี่ อ่าน้องยูมิ ตกลงแล้วเนี่ย
มันยังไงกันอะเรื่องเรื่องตรงนี้ค่าใช้จ่ายต่างหรือว่า
เงินต่างที่เราได้รับมาหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ฮะ
ได้ได้ตกลงกับคุณแม่ว่ายังไงฮะตอนเริ่มต้นเลยฮะ
ตกลงกันใช่ไหมคะพี่ ครับ
คือทีแรกค่ะแม่จะไปจ้างทนายแม่บอกว่าไม่รู้ว่าจะจ้างทนายเท่าไหร่
หนูก็เลยบอกว่างั้นแม่เอาไปสามแสนได้ไหมให้หนูสองแสนได้ไหม
แม่บอกว่าไม่ได้มันจะจ้างทนายแพงไหมก็ไม่รู้
หรือมากกว่านี้ก็ไม่รู้ หนูก็เลยคิดว่า
ค่าจ้างทนายแพงค่ะ แล้วแม่ทั้งทำงานแม่บอกว่าแม่ติด
ธุระอย่างนู้นอย่างนี้อีกค่ะ หนูก็เลยบอกว่า ให้พ่อจ้างได้ไหมให้แม่โอนมาให้หมด อืม คือ
คือที่เราต้องการจะให้แม่โอนมาให้หมดนะขณะนี้สี่แสนเนี่ย
คือเราอยากจะเอาไปเกี่ยวกับเรื่องของทนายในคดีต่ออย่างนี้เหรอฮะ
คือหนูไม่ได้จ้างทนายหรืออะไรอีกแล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่กับแม่
แล้ววันที่แม่ไม่ไปค่ะ คือ พ่อเขาไม่มีเงินจ้างทนายอีกค่ะ
แม่ก็ไม่ไป ก็ไม่รู้ว่าแม่จะจ้างอีกไหม
อีกอย่างหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่จะลงมาอีกไหม พ่อก็เลยตัดสินใจว่าไม่สร้าง
เพราะว่าพ่อไม่ได้ทำงานด้วย แล้วเงินก็ไม่อยู่กับหนูด้วยค่ะ
ถ้าเงินอยู่กับฝั่งหนูหนูก็จะจ้างต่อแต่นี่เงินไม่ได้อยู่กับฝั่งหนูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคืออย่างนี้อ่าหมายถึงว่าคดีณขณะนี้คดีจบแล้วใช่ไหมครับไม่มีการฟ้องอะไร ต่อ ใช่
เพราะว่าเขาเยียวยาของเขาเสร็จแล้วแล้วแล้วเราไม่ได้ติดใจเราก็เลยไม่ได้ฟ้องแพ่งต่อแล้ว น้องน่าจะไม่รู้ น้องยูมิน้องยูมิ ค่ะ อ่าคือ
ก็คือเอาเป็นว่าทางคดีเนี่ยเมื่อกี้คุยกับทนายรณรงค์แล้วนะฮะ
ก็คือมันจบแล้วกระบวนการใช่ไหมทนายรณ
ไม่ต้องจ้างอะไรแล้ว ไม่มี ค่าใช้จ่ายแล้ว อ่ามันจบแล้ว อ่า
ซึ่งน้องก็บอกว่าน้องก็ทราบแล้วเพราะว่าตอนนั้นคุยกับคุณแม่

ไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วมันจบแล้ว

แสนจากคุณแม่ให้ให้ส่งคืน

กับหนู แล้วทีนี้กว่าหนูจะได้หนูก็ต้องโดนแม่ด่าว่าก็อย่างนู้นนี้แม่ก็ด่ามาซัดใหญ่เลยค่ะ
บางวันก็ไม่ได้ อ่า เขาบอกว่าไม่ให้อย่างนี้ค่ะ แล้ว
แล้วยังไงฮะหมายถึงว่า แล้วเราก็เลยอยากได้เงินทั้งก้อนมาไว้ที่เรา
อย่างเงี้เหรอ อะไรนะคะ เราก็เลยอยากได้เงินทั้งก้อนมาไว้ที่เราอย่างเงี้เหรอ
เพราะว่าขอแม่แล้วมันยากอย่างนี้เหรอ?
หนูไม่ได้ว่า เงินที่อยู่กับแม่สี่แสนใช่ไหมคะ อืมใช่
โกงมาก็ให้แม่สองแสนไปค่ะและอีกสองแสนก็ให้หนู
หนูไม่ได้ว่าจะคิดจะเอาหมดนะคะ คือ

ใช่ค่ะ หนูไม่ได้ว่าจะเอาหมดค่ะอ่าอ่า
น้องยูมิถือถือหูรอพี่แป๊บนะเดี๋ยวพี่คุยต่อนะครับ
พอดีเดี๋ยวเราจะต่อเนื่องจากทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ไปที่เพจไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ยูทูปไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ

เพจ เฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ ยูทูบไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ
เรื่องของน้องเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบห้าปี
อย่างที่ตามกันมาตั้งแต่ต้นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยนะครับ
น้องยูมิยังอยู่ในสายนะฮะเดี๋ยวคุยกันต่อนะครับ

แต่เท่าที่ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือ
ยูมี่บอกเคยคุยเคยตกลงกับแม่เอาไว้
น้องบอกไม่ได้ต้องการสี่แสนทั้งก้อนนะ

เคยคุยตั้งแต่ตอนที่ได้เงินมา
วันแรกที่ว่าแม่กลับมากรุงเทพ
แล้วน้องโทรมาเอาอีกแสนนึง

นี่แหละก็เลยเก็บไว้ก่อนแม่ว่าอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับน้องต่ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะฮะ

ตกลงยูมิยืนยันว่ายูมิอยากจะขอเงินจากแม่
แบ่งมาสองแสนจากที่แม่เก็บให้อยู่สี่แสนใช่ไหมครับ
ถามว่าอยากแบ่งไหมมันอยากแบ่งค่ะไม่รู้

แล้วทีนี้ คือหนูก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะขับได้ไหม
และอีกอย่างหนูก็ไม่รู้ว่าถ้าซื้อรถมาแล้วเป็นชื่อแม่
แม่จะแบบยังไงกับหนูอีก
ถึงแม่จะบอกว่าจะไม่ยุ่งด้วย
มั่นใจในตัวแม่อีกไหมคะ คือเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะคือน้องน้องต้องการสี่แสนหรือสอง
แสนนะ สองแสนค่ะเพราะว่าแม่บอกว่าแม่เบิกตรงมา
อืม แสนแปดไม่ใช่เหรอคะหรือแสนห้าก็ให้แม่ไปเลยค่ะสองแสน อ๋อหมาย

ค่ะ

ทีนี้เอาในส่วนของน้องก่อนไอ้สองแสนที่ต้องการจากบัญชีแม่มาแล้ว
ให้น้องอะน้องต้องการเอาไป เอาไปใช้จ่ายหรือเอาไปทำอะไร

อะไรนะคะ อ่าไอ้สองแสนที่ต้องการจากคุณแม่ไปเนี่ยต้องการเอาไป
เอาไปเก็บแบบไหนเอาไปใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างครับ
คือหนูจะเอาไว้ในบัญชีหนูก็จริงค่ะแต่ว่าคือจะมีกองทุนของ

จะมีตำรวจอ่า
ของเชียงขวัญค่ะ
คือเขาจะเข้ามาดูแลด้วยค่ะคือว่าเราใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือเปล่า
แบบนี้ค่ะ อันนี้คือน้องไปคุยกับ เขาไว้แล้วเหรอ น้องไปคุยกับเขาไว้แล้วเหรอครับหรือว่า ยังไงครับ ว่าใช้ เงิน สมควร ใช่ ใช่ค่ะ
คุยยังไงฮะไปไปคุยผ่านใครอะไรยังไง
คือ ที่นักข่าวที่สนิทกับ
อ่า ตำรวจสภเชียงขวัญค่ะ ครับ

มันทำได้ค่ะหนูก็เลยว่างั้นก็จะทำงี้แม่เพราะว่าแม่จะ
คิดว่าหนูใช้เงินฟุ่มเฟือยอยู่แล้วค่ะ คือถ้าแม่ไม่ไว้ใจ
เนี่ยได้เงินจากแม่มาสองแสนน้องจะเอาไปเปิดในบัญชีกอง
ทุนยุติธรรมของจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเงี้เหรอฮะ ไม่ค่ะโอน
พ่อของหนูแล้วก็แบบว่า

การช่วยดูแล เช่น ท่านผู้กำกับสภเชียงขวัญ ตัวแทนจาก อ่า
สัมมนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะแบบนี้ค่ะ คือ และบุคคลที่น่าเชื่อ
โอนเข้าบัญชีชื่อหนูนี่แหละแต่เดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่
ต่างทั้งตำรวจอะไรอย่างที่หนูบอกเนี่ยมาช่วยดูแลการใช้
จ่ายให้อย่างนี้เหรอครับคุณแม่จะได้ไว้ใจ ใช่ค่ะกลัวหนูใช้ฟุ่มเฟือยค่ะเห็นแม่บอกว่ากลัวหนูใช้ฟุ่มเฟือยค่ะ แล้วไอ้ไอ้
เงินในส่วนแรกที่อยู่กับเราถ้าไม่นับสี่แสนที่ไปอยู่กับแม่นะ
สามแสนหกอะเห็นคุณป้าบอกหมดไปแสนหนึ่งก่อนแล้วเนี่ย ไม่ใช่สามแสนหกนะคะทั้งหมด
มันมันมีอีกหมื่นหมื่นสาม อ่าไม่เป็นไรคุณแม่เอาเอาเป็นว่าในส่วนก้อนแรกที่อยู่กับหนู
หมดเนี่ยสามแสนกว่าบาทกันแล้วกันนะ มันหมดไปแสนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ยูมิ ใช่ค่ะ แล้วหนูอันนี้หนูใช้หนูใช้ฟุ่มเฟือยหรือไม่ฟุ่มเฟือยหรือใช้อะไรยัง

ประมาณสามพันแล้วก็ให้ป้าที่อุ้มที่นั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ ห้าพันค่ะ แล้ว ส่วนต่างๆหนูก็ไว้ซื้อกิน อ่า อืม
ทั้งหนูขอไปซื้อกางเกงเสื้อผ้าเสื้อแขนยาวอีกค่ะ คือใครจะว่าหนูใช้ฟุ่มเฟือยก็ได้นะ
แต่มันคือความจำเป็นของหนูค่ะ เดี๋ยวนะยูมิ หนูให้ปู่หมื่นนึงให้ให้ป้าให้ญาติเนี่ย
อีกสามพันกับห้าพัน อ่าแล้วก็มีสร้างบ้านอีกสามหมื่นกว่าบาทใช่ไหม อ่ามันรวมๆแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ
มันก็ตกแค่สี่ห้าหมื่นเองนะเนี่ยแล้วไอ้ที่เหลืออีกในส่วนของแสนหนึ่ง
ว่ามันมันหมดไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่าหนูใช้เองไปอีกห้าหกหมื่นฮะอะไรนะ เอาไปซ่อมรถให้เพื่อนด้วยค่ะ
เขาไปซ่อมรถให้เพื่อนด้วยค่ะไม่ ไม่รู้ต้องถามป้าค่ะ อ๋อหมายถึงไอ้รถคันที่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ้าวแล้วประกงประกันคันที่เขาผิดเขาเขาไม่ซ่อมให้เราเหรอ ไม่ค่ะ ไม่นะคะ เท่าไหร่ซ่อมรถเท่าไหร่ครับ
แล้วประกันเขาไม่ไม่จ่ายค่าซ่อมรถให้เหรอป้า ทำไมอะ ไม่จ่ายค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเรื่องมันยังไม่ไปไหนค่ะ
แต่หรือเป็นรถเพื่อนไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อเพื่อนขี่น้องยูมิขี่ไปอย่างเงี้ยหรอ เลยต้องซ่อมไปหมื่น ค่ะ
ไอ้หมื่นแปดเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลอ่าอันนี้พอได้ใช่ไหมทนายรณรงค์ แต่น้องยูมิไอ้ไอ้อย่างอื่นเนี่ย ครับ
มันอันนี้มันคือเงินที่เรา ประสบอุบัติเหตุถูกรถเฉียวรถชนถูกรถทับ
นี่มันเงินที่เราต้องใช้ไปอีกทั้งชีวิตเลยนะในการดูแลตัวเองในการเรียนในการอะไรต่างๆนานาเนี่ย
น้องคิดว่าน้องที่น้องน้องสามารถดูแลตัวเองได้เหรอถ้าเกิดมีเงินมาอยู่กับน้อง

ไม่ใช่ว่าหนูจะเอาไว้กับหนูค่ะ ถึงว่า อืม ที่ที่มันหมดไปคือ

ป้าพูดแทรกเมื่อกี้ค่ะ อ่าไม่เป็นไร
น้องยืนยันว่าน้องไม่ได้ฟุ่มเฟือยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้อยู่นะคะ
ป้าก็ไม่ได้ทำอะไร ด้วยค่ะ
จะเอาอะไรมาเลี้ยงดูหนูทั้งค่าไปโรงเรียนค่ากินค่าน้ำค่าไฟอะไรอีกค่ะ
ป้าบอกซื้อหมูกระทะมากินอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

คือไม่ใช่ว่า นานๆทีมันกินทีค่ะ อืม อ้าว
ค่ะก็จะประมาณนั้นแหละค่ะอืม
คือพี่พี่เข้าใจว่ามันมันเป็นความหนักหนาสาหัสของชีวิตแหละ
สำหรับเด็กเด็กสาวคนหนึ่งหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่อยู่ดีเนี่ย
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราต้องมาเสียขาไปข้างนึงอย่างนี้นะฮะมัน
มันโหดร้ายสำหรับชีวิตอยู่แล้ว ทีเนี้ยไอ้เงินเงินที่มีอยู่เนี่ย
ณขณะนี้มันมันหายไปแสนหนึ่งแล้วนะมันหมดไปกับค่าใช้จ่ายต่าง
เท่ากับว่าที่เหลืออยู่เนี่ย จะรวมของแม่ด้วยอยู่ที่ป้าด้วยสองคนเนี่ย
มันก็เหลืออีก แค่ประมาณ ห้า ห้าแสนหกแสน น้องคิดว่าน้องจะสามารถใช้ในการดูแลตัวเอง
แล้วก็เรียนหนังสือจนจบแล้วก็มีการมีงานทำดูแลตัวเองไปได้ตลอดไหมฮะเนี่ย
ไม่ค่ะหนูก็คง ต้องหาอาชีพเสริมมั้งคะพี่ อืม อะ
พี่ได้ฟังจากน้องพี่พอจะพอจะเข้าใจเรื่องราวแล้วก็ก็

ที่น้องจะใช้จ่ายอะไรของน้องแล้วล่ะทีนี้ ถ้าน้องบอกอะไรกับ
คุณแม่ได้ณขณะนี้ซึ่งคุณแม่ก็ฟังอยู่นั่นแหละ น้องอยาก
จะบอกกับคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่อง เงินที่มี
อยู่แล้วก็อยากให้คุณแม่เนี่ยแบ่งมาให้น้องดูแลแล้วก็เก็บ
รักษาหรือว่าเอาไว้ใช้จ่ายของน้องเองนะครับ

ยืนยันว่าเราจะดูแลได้อะไรได้หรือว่ายังไงดีหรือมีอะไร
อยากจะ เนี่ยที่น้องบอกอยากให้สื่อมวลชน อยากให้รายการเปิด
ปากช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อยในการได้ได้คุยได้เคลียร์กับ
คุณแม่เรื่องนี้ณขณะนี้น้องอยากจะบอกกับคุณแม่ว่ายัง

เอาเป็นว่าน้องขอสองแสนบาทแบ่งจากคุณแม่มาเก็บในบัญชี

ตามนี้ใช่ไหมน้องยูมิ ค่ะ อ่าโอเค อะไรนะ
สองแสนใช่ไหมครับสองแสนใช่ไหมน้องขอแบ่งจากคุณแม่มา
สองแสน ใช่ไหมครับ อ่าส่วนอีก สองแสนก็คือให้คุณแม่ไปเลยใช่ ใช่ค่ะสองแสน ใช่ค่ะ
แล้วที่เหลือก็อยู่ที่คุณป้า ให้ไปเลยนี่คือให้เก็บหรือให้

ของหนูเหรอคะหรือของแม่ อ่าของสองแสนที่แม่ครับก็คือให้หมายถึงให้ให้เก็บไว้
ให้อีกหรือว่าหรือว่าให้คุณแม่ไปเลยครับ
อีกสองแสนแม่บอกว่าแม่เบิกตรงไม่ใช่เหรอคะ

แม่บอกว่าแม่เบิกตรงมารักษาหนู ก็ให้แม่เอาไปจ่ายค่ารักษา
หนูค่ะค่าพยาบาลโรงพยาบาล ที่หนูผ่าตัดค่ะ อ่า อ้าวเอาละอะได้ฟัง
จากน้องแล้ว ที่เหลือก็ให้แม่เลยค่ะไม่ทวงคืนค่ะ แม่เขาไม่เอานะครับ แม่เขาไม่เอา แม่
แม่เขาจะเก็บไว้ให้เรานะเขาไม่เอานะเพราะว่าเบิกตรง
มันเป็นสิทธิ์ในการเบิกของเขาอยู่แล้ว ของกทมนะคะถาม
มาแล้วถ้าให้เงินแม่ตามที่ว่าเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะคะ ครับ
คือเงินห้าแสนเนี้ยที่เอามา ลูกสาวขอสองแสนแต่แม่ให้ไปก่อนแสนนึง แต่
ทีเนี้ยเหลือกับเบ้สี่แสน ครับ
แม่ต้องให้ลูกอีกหนึ่งแสน

ถ้าทางหน่วยงานเขาไม่มาเรียกคืน
แม่ก็จะเอาไว้เป็นทุนการศึกษาของหนูภายพักหน้า

ก็ไม่ต้องให้ทางนั้นเขาส่งไม่ต้องให้พ่อส่ง อยู่กับแม่แม่บอกว่าแม่ แม่ว่าอยู่กับพ่อ คุณแม่คุยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องยูมิคุยกับพี่นะคุณแม่คุยกับผมนะ
มีการอะไรค่ะหนูก็บอกว่าหนูขอขึ้นไปอยู่ด้วย
แล้วเงินหนูก็อยู่กับแม่หมดหนูขอขึ้นไปอยู่ด้วยได้ไหมไม่ อ่า
เดี๋ยวนะน้องยูมิหยุดก่อนนะคุณแม่น้องยูมิเขาบอกเขาเคยอยากจะขึ้นมาเรียนกรุงเทพ
มาต่อที่กรุงเทพแล้วคุณแม่บอกไม่ให้มาเรียนต่อที่กรุงเทพอันนี้จริงหรือเปล่า

หรือมีเหตุผลอะไรที่ว่าไม่ ให้ ลูกขึ้นมา แม่ บอกให้ขึ้นมาถามป้าดูก็ได้
ป้าก็บอกว่าให้ให้ลูกมาอยู่กับแม่เพราะว่าพ่อเขาก็มีลูกเล็ก
ยืนยันว่าให้ขึ้นมาอยู่มาเรียนที่กรุงเทพมาอยู่กับคุณแม่ได้
ใช่ค่ะ พูดกับหนูวันนั้นบอกว่าไม่ให้ลงมาค่ะไม่เอาค่ะ
พูดภาษาอีสานก็คือกูไม่เอาค่ะแม่พูดอย่างนี้ค่ะ
ไม่เป็นไร อ่าน้อง คำหยาบค่ะ
น้องยูมิใจเย็นนะเดี๋ยวคุยน้องยูมิคุยกับพี่พี่ภาคภูมินะ
ไอ้คำว่าไม่เอานี่คือว่าหนูขอแม่ออกไปเช่าห้องอยู่เฉพาะหนู
แม่เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ไม่เอา
คุณแม่ อ่าไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนี้คุณ เขาบอกแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้คุณแม่บอกแล้วว่า
ถ้าเกิดจะมาเรียนที่กรุงเทพก็ได้แต่ว่าอย่าไปเช่าห้องอยู่
ให้มาอยู่บ้านคุณแม่เลย แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะได้ช่วยดูแลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมไม่ใช่ให้ลูกออกไปอยู่คนเดียว
เพราะเราก็กลัวเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวแค่เนี้ย
ใครจะไม่ห่วงลูกตัวเอง ผมว่าผมเอาอย่างนี้ดีกว่า
น้องยูมิพี่เข้าใจแล้วนะครับขอบคุณมากสำหรับข้อมูล
เดี๋ยวพี่จะช่วยคุยกับคุณป้าแล้วก็คุณแม่ให้นะ
แล้วก็ทนายรณรงค์ด้วยนะครับน้องยูมินะ แต่พี่พี่พี่เข้าใจเจตนาของน้องแล้ว
น้องต้องการแบบไหนอะไรยังไงคือคือน้องยูมิยังไง
น้องต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลเรื่องการเรียน
หรือว่าการใช้จ่ายการรักษาตัวของตัวเองดีด้วยนะ
เดี๋ยวจะถามเรื่องรถกับลูกก่อนค่ะพี่ขอถาม ได้ถามกับผมนะ
เดี๋ยวผมถามน้องให้อีกทีนึง ว่ายังไง อะอะ

ใช่ค่ะที่หนูพูดกับพี่ไปเมื่อกี้
น้องยูมิยังอยากได้จักรยานยนต์ไหมครับแม่อยากซื้อให้ไหมน้องถาม
แล้วแม่อยากซื้อให้ไหมล่ะ ก็เราพูดกันว่าจะซื้อก็ต้องซื้อ
แต่แม่ป่วยแม่ก็บอกหนูอยู่ เนี่ย ก็พูด แม่พูดคำไหนก็คำนั้น
ให้ก็คือให้ไม่ให้ก็คือไม่ให้ อันนี้ใช้เงินส่วนไหนซื้อคุณแม่
เงินส่วนของลูกค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเงินสี่แสนในสี่แสนนี่แหละ
น้องยูมินะ ไม่งั้นก็จบรายการก็ไปดูมอเตอร์ไซค์
กันได้เลย อ่าน้องยูมิจะจะเอาเลยไหมหรือว่ายังไง
มันจำเป็นต้องใช้เร่งด่วนขนาดไหนเนี่ย ในเมื่อขึ้นมาแล้วก็ซื้อไปเลย
แม่จะได้ไม่ต้องลงร้อยเอ็ด เอ้าแล้วจะขี่กลับไปยังไงล่ะ
ให้เขาส่งไปทางนู้นเหรอหรือยังไง ก็เอาใส่รถ ตู้กลับบ้านไปเลย
เอาอย่างนั้นเลยนะ แล้วลูกยังมาเรียน ใช่ค่ะ
แล้วน้องยูมิยังอยากมาเรียนกรุงเทพอยู่ไหมเนี่ย ไม่ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ลูกจะเลือกนะคะ อ่าคุณแม่คุณคุณคุณแม่ไม่ห้าม
อยากจะอยู่กับพ่อก็อยู่อยากจะอยู่กับแม่ก็อยู่
แต่ถ้าอยู่กับพ่อก็ตามที่แม่เคยบอกไว้ว่าถ้าอยู่กับพ่อ
ค่าเล่าเรียนต่างให้ทางคุณพ่อเป็นคนส่ง
เพราะเราแย่งลูกกันเนอะก็รู้อยู่ว่าเราสู้กันในชั้นศาล
พ่อบอกว่าถ้าลูกอยู่กับพ่อพ่อมีปัญญาส่งถึงปริญญาตี
ก็ให้คุณพ่อทำตามสัญญาค่ะแต่ถ้าหากว่าลูกมาอยู่กับแม่
ครับ แม่ก็จะส่งเสียลูกไปเรื่อยเรื่อย อืม
เงินแบ่งออกเป็นสองก้อนสามก้อนอย่างนี้ ใช้ก้อนใดก้อนหนึ่งหมด
ก็ต้องใช้ต่อไปจนกว่าเงินลูกจะหมด
มีหกเจ็ดแสนก็คือใช้ของลูกให้หมด ถ้าหมดแล้วไม่พอ
แม่ออกเองอืม ก็เหมือนหนูเคยมาอยู่
แม่ไม่เคยไปขอฝั่งพ่อ แล้วป้าเลี้ยง
ป้าก็ไม่เคยขอค่าเลี้ยงดูแป๊บแป๊บป้าใจเย็น
ผมขอแป๊บหนึ่งก่อน เอานะผมสรุปอย่างนี้นะครับ ค่ะ
น้องยูมิน้องยูมิยืนยันแล้วว่า คงจะเรียนที่ร้อยเอ็ด
ไม่มาอยู่กับคุณแม่ คุณแม่บอกไม่เป็นไร ค่ะ
ไม่มาก็ไม่มาให้พ่อดูแลถ้าอยู่ฝั่งพ่อก็ดูแลเรื่องการศึกษาไป
ถ้าจะมาอยู่กับแม่เดี๋ยวแม่ก็ดูแลเรื่องการศึกษาให้
ปริญญาตรีนะยูมีนะ ส่วนจักรยานยนต์ถ้าอยากได้
คุณแม่บอกเดี๋ยวซื้อให้ก็ใช้เงินในส่วนสี่แสนนี่แหละ ค่ะ
จักรยานยนต์เนี่ยหนึ่งแสนเจ็ดพัน ใช่ไหมยูมิ ที่อยากได้
ถ้าซื้อจักรยานยนต์ตรงนี้แล้วเนี่ยที่ยูมี่บอก
อยากจะได้เงินจากคุณแม่แบ่งมาสองแสนเนี่ยถ้าซื้อจักรยานยนต์อะ
หนึ่งแสนถ้วนแล้วเนี่ยแล้วยังต้องเอาอีกหนึ่งแสนอีกไหม
หรือว่าที่เหลือก็ฝากแม่ให้แม่เก็บไว้ให้หมดเลย
ไม่ค่ะ ไม่นี่คืออะไรครับคือ เอาจักรยานยนต์อย่างเดียว
หมายถึงว่าคือ จักรยานยนต์ให้แม่ซื้อให้ก็จริงค่ะแต่เงินที่เหลือก็เอาให้หนูเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าเงินสองแสนที่ให้แม่ไปก็คือให้แม่ไปเลยค่ะ ที่เหลือก็คือ เดี๋ยวนะ
มันจะเกินนะสิยูมิคืออย่างนี้ที่แม่เนี่ยมีสี่แสนใช่ไหมครับ
น้องยูมิบอกอยากได้สองแสนแบ่งมาที่เหลือให้แม่สองแสนอ่าแม่จะไปค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็ว่ากันไปทีนี้แม่บอก ถ้าจะเอาจักรยานยนต์หนึ่งแสนเหมือนเดิมเนี่ย
หนึ่งแสนบาทเนี่ยถ้วนเนี่ยนะมันหนึ่งแสนเจ็ดพันอะ ถ้าแม่ซื้อจักรยานยนต์ให้อะ
ใช้เงินกองไหนสองแสนไหนหนึ่งแสนเจ็ดพันเนี่ยค่าจักรยานยนต์เนี่ยจะให้
ยูมิให้ใช้เงินกองไหนซื้อ อะไรนะคะ ค่าจักรยานยนต์หนึ่งแสนเจ็ดพันอะ
มิให้ใช้เงินสองแสนของใครซื้อครับสองแสนที่แม่จะแบ่งให้ยูมิ
สองแสนของหนู ตกลงกับแม่ไว้ว่าใช้เงินหนูค่ะเงินแม่หนูไม่ยุ่งค่ะ
อันนั้นคือให้แม่แล้วค่ะ เท่ากับว่าถ้าใช้สองแสนของหนู
หนูก็จะเหลือแสนเดียวนะใช่ไหมที่ขอแบ่งจากแม่มาสองแสน
เดี๋ยวนะน้องยูมิฝากพักก่อนนะ แม่ น้องยูมิบอกเขาจะขอแบ่งสองแสนใช่ไหม
ถ้าแม่จะซื้อจักรยานยนต์ให้เนี่ยเขาจะเขาจะเอาสองเอาแสนเอาในส่วนของเขาเนี่ย
ไปซื้อจักรยานยนต์ หรือว่าแม่คิดว่าไม่ไม่ไม่แบ่งให้เลยแล้ว
เงินไปซื้อจักรยานยนต์อย่างเดียว ถ้าลูกอยากได้แม่ก็แบ่งให้ค่ะ
เอาอย่างนั้นนะ อืมอะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียด เนี่ย อ่าจะมี มีข้อแม้อะไร ไหม อืมใช่ค่ะ แต่ ว่า แม่แบ่งให้ แม่แบ่งให้ใช่ไหม
คือแม่จะไม่ได้แบ่งให้เป็นก้อนแม่กลัวเงินมันจะหมด
เงินเหลือตั้งหลายหมื่น ถ้ามันหมดไปล่ะ
มีอะไรของเขามาดูแลช่วยดูแลบัญชีอะไรเขาแต่แม่มองว่า
ตอนนี้พูดได้หมดแหละค่ะ แล้วทยอยถ้าถ้าเกิดจะให้
ทยอยให้ให้ยังไงอะให้แบบไหนยังไง ถ้าลูก
อ่าก็คือจ่ายเป็นรายเดือนไปเลย อย่างเหลืออยู่เก้าหมื่นเนี้ย อืม
เดือนละสามพันก็สามเดือนไปแล้ว อ่า ก็ใช้ไป ก็ใช้ไป
เดือนละสามพันสามพันสามพัน อ่ายูมิ หนูซื้อ ใช่ค่ะ
หนูสองแสนที่แบ่งจากแม่เนี่ยแม่โอเคนะครับน้องยูมิ น้องยูมิฟัง
อ่าแต่หนูจะใช้หนึ่งแสนเจ็ดพันไปซื้อจักรยานยนต์ที่เหลือประมาณเก้าหมื่นสามเนี่ย
แม่จะให้เดือนละสามพันสามพันสามพันไปเรื่อยจนหมด

ทำไมแม่ไม่ให้คะ แม่เขาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวเกิดเดี๋ยว กลัวอะไรขนาดนั้นคะมันเป็น เงินหนู
ก็เงินหนูแต่แม่เขาเป็นห่วงเรื่องที่ว่าหนูจะได้เก็บไว้ใช้นานนานไง
เพื่อการดูแลตัวเองเพื่อการศึกษาอะไรก็ว่าอยากให้แม่
น้องเขาบอกเขาเขาไม่อยากได้เป็นเดือนอะเขา อยากได้เป็น ก้อน เพราะหนูก็ต้องมี
ให้ไม่ได้เป็นก้อนเพราะว่าขนาดเงินแม่ให้ไปเขายังเอาไปใช้
อย่างที่บอกมาสุรุยสุรายจนหมดไปแล้วอะ
แม่เขายืนยันว่ายังไงก็ไม่ให้นะน้องยูมิ จักรยานยนต์ซื้อให้ที่เหลือเนี่ย
ไหม ยูมิ ยูมิฟังพี่หรือเปล่าครับ
ห่วงยังไงเขาก็จะให้เป็นเดือนละสามพันแทนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องยูมิฟังก่อนพักก่อนนะคุณแม่แป๊บนึง
ทนายรณรงค์อย่างนี้เขาเป็นสิทธิ์ที่ใครอะสิทธิ์ที่คุณแม่หรือว่าใครที่พูด
พ่อกับแม่เป็นผู้ปกครองถ้าพ่อกับแม่ไม่ให้ก็คือไม่ให้
ถ้าแม่ไม่ให้ฝ่ายเดียวได้ไหม ไม่ได้มันเป็นอำนาจปกครองบุตรร่วมกันแล้วมันมันเป็นทรัพย์
คืองี้เงินที่ได้มามันเป็นทรัพย์สินของเด็ก พอเป็นทรัพย์สินของเด็กเนี่ย ครับ
พ่อแม่เนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจในการปกครอง เด็กก็ต้องใช้ตามฐานะตัวเอง อืม
สมมุติว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
เมื่อก่อนไม่เคยได้เงินมาเลยเจ็ดแปดแสนเนี่ยได้ใช้เดือนละสามพัน
ปัจจุบันก็ต้อง สามพัน ต่อ นี่คือสมฐานะตัวเอง อืม
ถ้าจะต้องซื้ออุปกรณ์การเรียนก็มาเบิกเป็นครั้งครั้ง
ครอบครัวใช้วิธีการแก้ปัญหาว่าเธอก็กลัวว่าทางฝั่งพ่อจะเอาไป
นี้ก็ฝั่งกลัวฝั่งแม่จะเอาไปงั้นเอาทั้งก้อนไปซื้อสลากของธนาคาร
เราตั้งไว้เลยห้าปีอายุยี่สิบมาเบิก เงินอยู่ครบมีดอกเบี้ยด้วย อืม
คุณแม่ ยืนยันว่ายังไงก็เป็นห่วงเรื่องการใช้จ่ายลูกสาว
ใช่ค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าลูกสาวเราใช้เงินยังไงอืมค่ะ
ทีนี้เงินที่เก็บไว้เนี่ยนะครับทั้งฝั่งแม่ก็ดีทางฝั่งป้าก็ดี
ถ้าเอาของเด็กไปใช้นั่นคือความผิดทางอาญา

มันมีโทษนะไม่ใช่ไม่มีโทษเอาเงินคนอื่นมาเก็บไม่ใช่เรื่องดีนะ
ถ้าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเราเป็นคนอื่นอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติมันหมดขึ้นมาแล้วเด็กเอาเรื่องเนี่ย

น้องยูมิครับ พี่ภาคภูมิสรุปอย่างนี้นะครับน้องยูมิครับ

เดี๋ยวคุณแม่จะซื้อจักรยานยนต์ให้ตามที่น้องอยากได้
น้องน้องไม่อันนี้อันนี้พี่ถามน้องไม่กลัวไม่ไม่ไม่หวาดเสียวมั้งเหรอ
มันเคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่กับตัวเองยังขี่จักรยานยนต์ได้ใช่ไหมฮะ
ก็หวัดเสียวค่ะ
อะไรนะ ก็ยังไม่ได้ขับหรอกค่ะ อ้าวแล้วจะ แล้วจะ

อะ ตอนไหนที่กล้าขับก็ขับค่ะ แล้วมัน

ได้หมดค่ะ เออถ้าอย่างนั้นพี่ว่าอย่าเพิ่งไปด่วนซื้อวันนี้แล้วแบก
กลับร้อยเอ็ดขนขึ้นกลับร้อยเอ็ดเลยนะพี่ว่าลองไปตัดสินใจสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ
แล้วค่อยยังไงคุณแม่เขาซื้อให้แน่เผื่อจะดูรุ่นที่มัน
พอเหมาะพอสมอะไรกว่านี้ก็ว่ากันไปเนาะ
ยูมิว่ายังไงอะหรือยูมิจะเอาเลย
ยูมิ ได้ยินหรือเปล่า อ่า พี่คะ อะ

ยังไม่ต้องเอาก็ได้ค่ะแต่ว่าส่วนเงินหนูอยากได้เป็นก้อนมากกว่าค่ะอยากให้โอนกลับคืนมา
ถ้าแม่เขาไม่ให้เป็นก้อนล่ะครับเขายังยืนยัน
เพราะว่าในสิทธิ์ของผู้ปกครองในการดูแลบุตรเขามีสิทธิ
ที่จะจัดการหรือว่าดูแลบัญชีของบุตรจนกว่าจะบรรลุนิติ

ทำไมทำไมถึงไม่ไว้ใจคุณแม่น้องยูมิพี่ถามจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์กับผู้ใหญ่ต่อ อ๋อค่ะค่ะ อ่าเอาเป็นว่ายังไง
คุณแม่เขาบอกเขายืนยันเรื่องความเป็นห่วงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ต่อมีคุณป้าอยู่เดี๋ยวพี่ให้คุณป้า
นั่งนั่งนั่งคุยกันต่อให้ผู้ใหญ่คุยกัน นะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ยังไงดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็
พิจารณาตัดสินใจต่างๆให้รอบคอบนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่ายังไงนะ ความจริงมันมัน
มีทางทางคุณป้าอยู่อีกนะสองแสนกับห้าหมื่นนะ สองแสนห้าทางนี้สี่
นทางนั้นสองแสนห้าก็คือหกแสนห้าที่ยังเหลืออยู่ ถ้าเกิดหลานก็บอก
ว่าเขาต้องการของแม่เนี่ยไปเข้าบัญชีเขาหมดเลยสองแสนเนี่ยแล้ว
ของป้าทำไมจะโอนให้เขาไหม ก็จะเอาให้ เอาโอนให้แต่ป้าต่อไปนี้ป้าจะไม่ไม่รับผิดชอบอะไรแล้ว
นะคะเพราะว่าป้าอยากให้เขามาอยู่กับแม่เขาทีนี้ป้าเลี้ยง
มาตั้งสิบห้าปีค่าเลี้ยงดูแต่ละเดือนก็ไม่มีทุกอย่างขึ้นอยู่
กับป้าหมดเลยค่ะเขาไม่เคยให้ค่าเลี้ยงดูเลยสิบห้าปี ค่าใช้
จ่ายอะไรอยู่กับป้าหมดป้าเลยบอกว่าป้าเลี้ยงมาสิบห้าปีแล้วอยาก
ให้ไปอยู่กับแม่หรืออยู่กับพ่อ ก็ก็คือแม่เขาบอกว่าก็ใน
เมื่อลูกอยู่กับทางฝั่งพ่อก็ต้องให้ให้พ่อดูแลทำไมป้า
ไม่ไปถามน้องชายป้าว่าเออทำไมไม่ไม่ดูแลลูก พ่อเขาบอกว่าดูได้
แต่ต้องให้อยู่คนละหลังพ่อเขาบอกว่าอยากสร้างบ้านให้
ลูกเป็นส่วนตัวหลังหนึ่ง ก็ต้องเอาเงินพ่อมาสร้างสิไม่
เอาเงินลูกสร้าง คือคือพ่อเขาไม่มีเขาบอกว่าเงินสอง
ที่อยู่กับป้าจะทำบ้านให้ลูกเป็นส่วนตัว แต่ไอ้เงินก้อนเนี้ยมันเป็นเงิน
เด็กเขาเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนจนแบบรถทับจนขาขาดไป
ข้างหนึ่งมันเป็นเงินที่เขาต้องใช้ในการ แล้วปัญหานี้มันก็คือจะอยู่
กับป้าอยู่ตลอดแล้วถ้าเกิดมีเรื่องอะไรมาป้าก็รับเต็มเต็มเลย
ค่ะ เอาเอางี้ในส่วนของห้าหมื่นกับสองแสนของป้าเนี่ย ป้าจะจะฝาก ค่ะ
ไว้ที่ป้าต่อไปหรือว่าจะเข้าบัญชีหลานหรือว่าจะเอามาฝาก
ไว้ที่แม่เขา สมมุติว่าถ้าถ้าหลานอะมีมีการดูแลอย่างดีไม่
จะเอาใช้ใช้บัญชีให้เวลาจะเบิกจะถอนต้องมีคนดูแลป้าจะคืนให้หมด
เลยเนี่ยเงินห้าหมื่นเนี่ยจะโอนขึ้นมาให้ให้เป็นของบัญชี
ของหลาน เพราะว่าต้องมีการดูแล อ่าเวลาเขาจะไปทำอะไร
เขาจะไปเข้ารักษาอะไรเขาต้องมีการโอนออก
ก็มีคนรู้มีคนกำกับการที่เงินออกเงินเข้าอืม
จะเอาคืนมาให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้อะ
อยู่กับป้าห้าหมื่นเพราะว่าพร้อมที่จะโอนได้เลย
เงินแสนที่ใช้ไปคือน้องเขาห้าหมื่นเนี่ย
เขาเอาไปใช้ส่วน ตัวของเขา ค่ะคือทางคุณพ่อ กับคุณแม่ต้องคุยกันแล้วล่ะ
ว่าใครจะอุปการะน้องเขาต่อนะผมก็ไม่อยากไปไปจี้ประเด็นเยอะ
เพราะว่ามันหนัก แต่แต่ที่แน่ที่เราเห็นตรงกันเนี่ยนะ
ผมฟังนะจะเป็นคุณป้าสองท่านคุณแม่หรือว่าทนายรณรงค์เองเนี่ย
น้องยังยังเด็กเกินไปที่จะดูแลเงิน เงินที่มันจะต้องเป็นเงินในการดูแลชีวิตตัวเอง
ทั้งชีวิตที่ที่ประสบอุบัติเหตุแล้วขาขาดไปข้างหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน
ใช่ไหม มันมีวิธีการเก็บคือด้วยความที่ว่าอายุยังน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
จะเอาเงินไปฝากซื้อสลากไปเลยอะ ถ้าอยู่กับป้าแม่เขาก็ว่าป้าเอาเงินไปใช้
ไม่ต้องอยู่กับใครทั้งนั้นไปอยู่กับแบงค์แล้วก็อาจจะตั้งเงื่อนไขมา
เอาให้แต่แต่เด็กจะไปอยู่ไหนล่ะคะ อันนี้อันนี้ต้องคุยกันว่ายังไงต่อ
อืมคุณคุณแม่ แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่ที่คุณแม่กับคุณพ่อไงใช่ไหม
เพราะเพราะอย่างนี้อันนี้พูดตรงแล้วอันนี้ก็คือป้าใช่ไหมอันนี้คือป้า
คุณแม่อยากให้อยากให้เรื่องนี้ มันออกมาในทางไหนแล้วจบลงแบบไหน
เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลลูกที่ที่ประสบอุบัติเหตุขาขาดไปตรงเนี้ย
ก็บอกลูกไปแล้วว่าถ้าลูกอยู่กับคือถ้าเลือกอยู่กับคุณพ่อ
เขาเลือกอยู่กับคุณพ่อเมื่อกี้น้องเขาบอกแล้วเขาไม่มาเรียนกรุงเทพเขาอยู่กับคุณพ่อ
ให้ป้ากับน้องไปเปิดบัญชีร่วมกัน แค่นั้นแหละค่ะ ก็คือห้าหมื่นกับสองแสน
ใช่ ใช่กับน้องอะค่ะ ใช่ ไปเปิดบัญชีร่วมกัน เป็นชื่อร่วม
เวลาใช้จ่ายก็จะได้รู้ใช่ไหมล่ะคะว่าเงินเข้าเงินออก
อย่างน้องจะไปถอนเขาก็ต้องให้ป้าพาไปอย่างป้าจะไปถอน
น้องก็ต้องพาน้องป้าไป อ่า อันนี้ก็คือ เงินของน้อง
อันนี้แม่ไม่ไปยุ่ง ส่วนที่อยู่ที่แม่ ก็อยู่ที่นี่
กว่าน้องจะใช้ส่วนนู้นหมด น้องใช้ส่วนนี้หมดเมื่อไหร่ มาเบิกที่นี่
ใช่ค่ะ แล้วอย่างหลักการเดิมไหมที่ว่าแม่จะให้เดือนละสามพันสามพัน
ก็หลักการเดิมค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าถ้าทางนู้นหมดแล้วมาทางนี้
แต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วย แม่ไม่ควรเก็บเงินเลย
ถ้าแม่จะให้ทางนู้นเขารับผิด ชอบ แม่ต้องเอาเงินทั้งหมดให้เขาไปเลย ใช่ ค่ะ ใช่ ครับ
แล้วให้เขาไปเปิด สลากออมสินหรือไปเปิดบัญชีอะไรก็ได้ ใช่ ใช่
ที่ห้ามถอนเด็ดขาด จนกว่าจะอายุ ยี่สิบ ไม่งั้น ไม่งั้นไม่มีอะไรรับประกัน ใช่ นี่แหละ
ว่าแม่จะเอาไปใช้ส่วนตัวหรือ เปล่า นี่คือสิ่ง ที่ทางนี้กลัว ใช่ ใช่ จ้ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันเพราะเมื่อกี้ ถามแล้ว ว่าจะให้ใครเลี้ยง คือ ทางนี้ก็ทางนี้ก็กลัวทางนี้ค่ะ
ทางนี้ก็กลัวทางนี้ตอนนี้มันเหมือนกับกลัว ถ้าทางฝั่งนี้เป็นคนเลี้ยงต่อ
ไม่มีปัญหาเลย แต่พอทางนี้โยนกลับไปทางนู้นเลี้ยง ไม่มีปัญหาเลย
ทางนี้จะเก็บไว้ไม่ได้สิ มันหนักคนกลางคือป้า

เข้าใจที่พี่อธิบายว่าเป็นป้าในเมื่อเป็นป้าไม่ใช่พ่อ
เราก็ว่าเออ ก็เดี๋ยวให้พ่อค่อยเปิดก็ได้ อ่า
ให้เขาเปิดชื่อพ่อ ชื่อพ่อกับชื่อลูกไหมล่ะ เปิดกับ ไม่ได้มีปัญหาเลยใช่ไหม
เพราะทางนี้ป้าสั่งได้อยู่แล้ว ปัญหาคือใครจะเลี้ยงเด็กค่ะ
ถ้าบอกโยนให้ทางนู้นปุ๊บทางนี้ไม่ควรเก็บ คืออย่างนี้คุณแม่
หนูไม่โยนลูกค่ะถ้าลูกเรียกที่จะอยู่กับแม่แม่ก็เลี้ยง
เขาไม่มา เขาไม่มา แต่แต่ถ้า ลูก นี่ แต่ถ้าลูกถ้าลูกบอกว่าจะมาอยู่กับคุณแม่ ก็ นี่แหละค่ะประเด็น
ก็ต้องให้ทางนี้ถ้าตามที่ทนายรณรงค์บอกก็ต้องให้ทางนี้โอนเงินทั้งหมด
มาให้ทางฝั่งนี้เขา เพราะเพราะเหตุผลว่า
ทางนี้ใช้อำนาจปกครองบุตรฝ่ายเดียวตามที่มีการตกลงกันที่ศาล
ทางนี้ไม่ได้ใช้อำนาจในการดูแลทางนู้นไงคือคืองงไหม
คือ เขาเขาไม่ได้เป็น เป็น ร่วมแต่อยู่อาศัยที่นี่คือ เป็นอำนาจ ร่วมแต่แต่
แต่มีเงื่อนไขที่ไปตกลงกันที่ศาลว่าให้ทางฝ่ายพ่อเป็นคนกำหนดที่เรียนหนังสือ
และที่อยู่อาศัย นี่คือเงื่อนไขที่พ่อได้ไป อืม
ไม่ได้แปลว่าพ่อได้ไปหมดนะแม่ก็ยังใช้สิทธิ์อยู่
ตอนนี้น้องเนี่ยใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลด้วยการด้วยสิทธิ์ของคุณแม่
ที่เป็นพนักงานของทางกรทมใช่ไหม
ค่ะ อ่าเพราะเวลาเขาอยู่โรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาไปใช้สิทธิ์ประกันสุขภาพอ่าสามสิบบาทหรือว่าใช้สิทธิ์คนพิการไม่ได้ก็คือต้องจ่ายสด
ค่ะ จ่ายสดแล้วให้คุณแม่เนี่ยไปเบิกหน่วยงานต้นสังกัด มันก็เลยต้องใช้เงิน ในการที่ จะไปแต่ละครั้ง ค่ะ ใช้เงิน คือ
คือตัวต้นคือป้าต้องรับผิดชอบค่ะต้องหาเงินมาออกก่อนค่ะ เต็มเต็มเลยค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างอยู่กับป้าหมด
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างที่ทนายรณรงค์บอกอะถ้าน้องเขาตัดสินใจว่าจะอยู่ร้อยเอ็ด กับฝั่งคุณพ่อ
แล้วก็คุณป้า คุณแม่โอเคไหมที่จะโอนเงินทั้งหมดไปไปเปิดเป็นเงินบัญชีร่วมอะไรอย่างที่คุณแม่บอกให้กับเด็กทั้งหมดเลย
เพราะว่าสองแสนเนี้ยน้องบอกจะให้แม่ไว้แม่ก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละ ไม่ โอเค แล้วอีก สองแสนก็โอนไป
ก็รถมอเตอร์ไซค์ สองแสนบวกมอเตอร์อีกสองแสนที่รวมมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ย อ่าในส่วนเนี้ย ใช่ค่ะ
ก็ก็เอาไป แต่ของแม่ก็จะเก็บไว้สองแสนค่ะ ค่ะผมแนะนำว่าถ้าคุณแม่จะเก็บ
คุณแม่เอาสองแสนเนี่ยไปซื้อสลากอะไรไว้เลย แล้วก็ มีเงื่อนไขว่าอีกห้าปีให้ถอน ค่ะ ใช่ค่ะ
คือสมมุติสมมุตินะมีสมมุติน้องใช้ก้อนนี้หมดไปห้าแสนคือห้าแสนทั้งหมด
ทางนี้ใช้เกลี้ยงแล้ว มันเหลือสลากอยู่อีกสองแสนซึ่งเบิกไม่ได้ค่ะ
ใช่จนกว่าจะอายุ จนกว่าจะอายุยี่สิบแล้วเราค่อยมาเอาสลากไป
สองแสนนี้แม่จะเก็บไว้ให้แม่ที่น้องเขาบอกให้แม่เนี่ยแม่จะเก็บไว้เองหรือว่าแม่เก็บไว้ให้น้อง
เก็บไว้ให้น้องค่ะ ไม่ได้ไว้ใช้จ่ายเอง ไม่ได้เอาไว้ใช้จ่ายเอง อืม
แต่แต่แต่ควรเก็บเป็นสลากเป็นสลากออมสินหรือสลากอะไรค่ะใช่ครับ
ก็เหมือน คุณทนายพูดว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันหมดคุณป้าโอ เคไหมล่ะ
ถ้าออกมาอย่างนี้ ถ้าทำอย่างนั้นก็โอเคเก็บเป็นฉลาก
แต่ว่าน้องเขาจะมั่นใจในตัวแม่เขาไหม อ้าว ก็สลาก ก็ซื้อชื่อน้องเขาดิสลาก ไม่ได้ถอน สลากไม่
ก็ซื้อชื่อน้องเขาไงแล้วให้แม่เก็บไว้ จ้ะก็อย่างนั้นก็ดี
นี่แหละคือความสบายใจของลูกของของน้อง แต่ป้าก็ต้องเอาสองแสนห้าที่มีอยู่
มาทั้งหมด ให้น้องไปเปิดบัญชีร่วมกับไปเปิดบัญชี กับพ่อเขา
กับพ่อเขา บวกกับ สองแสนก็จะเป็นเท่าไหร่สี่แสนห้า จ้ะ
สี่แสนห้าถ้าน้องเขาจะซื้อ จักรยานยนต์ก็ ก็ ต้องแบ่งทางนี้หรือถ้าเกิดตัว ตัวทาง
แม่บอกไม่สบายใจเดี๋ยวทางนู้นหมดก็อาจจะเอาทางก้อนนี้
ใส่เป็นชื่อน้องไปเลย แล้วพอน้องอายุยี่สิบ อืม
น้องก็ยังได้เงินแล้วก็อาจจะมีเถื่อถูกรางวัลอาจจะได้เยอะขึ้น
เงินไม่หายนะ เงินไม่หายนะเด็กเด็กยังมีเงินใช้อยู่ ค่ะ
ส่วนทางนู้นก็ใช้ในการดำรงชีพไปเพราะเดิมเมื่อก่อนไม่ได้ใช้จ่ายเยอะนี่
สมัยก่อนนะตอนที่ไม่ได้เงินมาตั้งเจ็ดแปดแสนก็ไม่ได้ใช้จ่ายเยอะขนาดนี้
แม่ให้เท่าไหร่เขาก็ใช้เท่านั้น ทุกอย่างอยู่กับป้าหมดเลย
ต้องรับผิดชอบเหมือนลูกป้าทุกอย่างเลย
เพราะว่าแม่เขาไม่ได้ส่งเสียอะไรห หนูไม่ได้ส่งป้าแต่หนูก็ให้ลูกอย่างที่หนูบอก
เพราะว่า ก็ทิ้งบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ให้ลูกกดเงิน ให้ลูกตกเดือนละเท่าไหร่
เป็นอาทิตย์ค่ะ เขาขอมาบางทีสามร้อยห้าร้อย อ่า ครับ
เฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยอาทิตย์ละสี่ร้อยก็แล้วกัน
อ่าสี่สัปดาห์หนึ่งก็อ่าเดือนหนึ่งก็ตกพันกว่าบาทใช่ไหม
อายุยี่สิบ แล้วอะ เดี๋ยว เด็กกลับ มาเผื่อเขาอยากจะทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ เยอะกว่านั้น
ถ้าอายุ ยี่สิบ มามันยังมีสลากออมสินอยู่ ก็ไปถอนแล้วไปลงทุน
ตอนนี้อายุเพิ่งสิบห้ายังคิดอะไรไม่เป็นหรอก ครับเอาละ
เวลาก็จะหมดทางออนไลน์ ผม เงินอยู่ครบนะวิธีนี้เงินอยู่ครบ
แล้วก็ทั้งสองฝั่งได้เอาไปจ่าย แล้วดูที่ว่าเงินใครจะหมดก่อนกัน
เดี๋ยวผมสรุปตรงนี้เลยนะ ก็ถ้าหมดถ้าทางนั้นเรียน
ก็ทางนั้นก็ทางนี้ก็หมดก่อนสิคะเพราะว่าถ้าเกิดน้องเรียน
จริงแล้วตามกฎหมายทั้งคู่ทั้งพ่อและแม่ต้องช่วยกันออกค่าเรือนคนละครึ่ง
ต่อให้พ่อเป็นคนเลี้ยงก็ตามคือความความจริงค่าเรียนของเด็กเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับเงินตรงนี้ด้วยซ้ำนะ อันนี้มันเป็นของค่าเสียหาย
มันเป็น ทรัพย์สิน ใช่ ทั้งหมดเนี่ยมันคือเงิน เยียวยาใน การที่เด็กต้องต้องค่ะมันเป็นมันมันเป็นมันเป็นขาของเขา
ต้องพิการต้องประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียขาไปแล้วก็ต้องเอาไว้ใช้
ดูแลตัวเองยามที่ มัน เติบโตขึ้นมาค่าเรียนนี่พ่อแม่ต้องส่งเสียอยู่แล้วตรงนั้น ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ก็บอก ถ้าอยู่กับแม่เดี๋ยวแม่ส่งเสียจนจบ ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่กับพ่อพ่อก็ไปส่งเสียจนจบใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ตรงนี้มันเป็นพวกค่ารักษาค่าเยียวยาต่างๆเอาเป็นว่า
เราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ หรือว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกทีนึงเมื่อไหร่ยังไง
ที่ว่า แต่ละคนเอาเงินออกมาเอาเงินออกมาแล้วก็ไปเปิดบัญชีร่วมให้กับน้องเขา
สลากเนี่ยสามารถตัดสินใจได้เลยแต่แบงก์อาจจะปิดแล้ววันนี้
วันนี้คงไม่ทันอะ อันนี้คงไม่ทันอาจจะใช้เป็นชื่อชื่อแม่กับชื่อเด็กก็ได้
ลูกก็ถอนคนเดียวไม่ได้ เพราะห้า ใช่ค่ะ
กลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวไปคุยกันนะไปนั่งคุยกัน
คุยกับน้องแล้วน้องเขาบอกถ้าจะเอารุ่นถูกกว่านี้ก็ได้นะ
เขาก็ยังไม่รีบเดี๋ยวไง หาหาที่มันผมว่าเอาที่แบบพอดีพอดี
แพงไปก็ไม่ไหวนะคันละแสนบาทหรือมันยังไงผมก็ไม่รู้
เผลอๆน้องอาจจะต้องใช้แบบสามล้อด้วยมั้ง อืม ที่เขาขี่ได้
ที่เขาไม่เป็นภาระกับป้าป้าต้องทำ ป้าก็หนักใจเพราะว่ากลัวเขาขี่คันใหญ่ไปแล้วเขาเกิดไปเป็นอะไรมา
ป้าก็ต้องมานั่งรับผิดชอบอีก ตัวเราเป็นผู้ปกครองเราก็ต้องตัดสินใจให้หลานเลยว่ายังไง
ว่า ตอนนี้ป้าก็อยากว่ายังไม่ได้เข้าโรงเรียนก็ยังไม่ได้ซื้อป้าก็บอกอยู่อ่า
ต้องเก็บเงินไว้ก่อน ก็ป้าก็ยังบอกให้เก็บเงินเลยเนี่ยลูกหลานจะใช้หมดแล้วเนี่ยแสนนึงเนี่ยซื้อรถเนี่ย
นี่หมดไปแสนหนึ่งแล้วนะทั้งทั้งจำเป็นและไม่จำเป็น อ่านะอันนี้พูดตรงนะใช่ไหม
มีทั้งในส่วนที่จำเป็นและไม่จำเป็นค่ะนะเพราะว่ามันต้องใช้จ่ายเพราะว่าป้าไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ขายของอะไรก็ต้องมาเลี้ยงดูเขาตั้งแต่ปิดร้านมายังไม่ได้ทำอะไร
เงินมันก็ต้องหมดไปแต่ว่าส่วนที่ห้าหมื่นนั้นคือให้น้องไปน้องก็ใช้อะไรก็เขาก็ไปซื้อโทรศัพท์
ก็เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ซื้อไอ้เสื้อผ้าซื้อของจำเป็นเขาส่วนที่อยู่กับป้า
ป้าก็ไปซื้อให้ โรงเรียน ไม่ไม่ มันต้องควบคุมไม่งั้นมันจะหมด
เมื่อก่อนเคยใช้เดือนละสามพัน มาใช้เดือนละแสนหนึ่งมัน ตอนแรก
เกินไปไหม ตอนแรกพรบส่งเข้าบัญชีน้องแต่พอป้าเห็นน้องว่า
เงินหมดถ้างั้นก็น้องก็โอนเข้าบัญชีป้า
ป้าจะเก็บไว้ให้คือเงินสองแสนนี้
ไม่เป็นไรนี่ตั้งแต่พฤศจิกายนเนี่ย

ป้ามานี่คือป้าเสียใจที่แม่เขาออกข่าวว่า

ก็ยังคุยกับลูกปกติอยู่
ถ้างั้นก็คุยกับลูกดู ก็ต้องไปคุยกับลูก
เพราะว่า เพราะว่าป้าไม่รู้เรื่องนะป้าก็รู้เรื่องตอนที่นักข่าวมาที่บ้าน

ส่วนเงินใช้หนี้ใช้สินลูกก็เป็นคนพูดเองว่าป้าเอาเงินไปใช้

เจอต่อหน้าเลยนะเปิดให้ดูว่าเงินยังอยู่
ผมให้ดู เพื่อจะยืนยันว่าบัญชีเนี่ยยังอยู่ที่อ่ายังอยู่ครบ
คุณแม่บอกเปิดบัญชีใหม่เลยใช่ไหมเพื่อจะ
นี่บัญชีเก่าหนูแต่ว่าเอาเงินลูกเข้าไว้
ว่าเงินส่วนนี้คือของลูก
เป็นบัญชีที่มีอยู่ไม่ปะปนกับบัญชีอื่น

ผมผมเห็นแล้วนี่นะฮะมียอดอยู่สี่แสนหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทนะฮะ อ่า
นี่นะคุณป้าหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทนี่คือเงินเหลือค้างอยู่

เดี๋ยวผมจะปิดเลขบัญชีก่อนนะท่านผู้ชม

มัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่แล้วแต่ว่าผมปิดไว้หน่อยกันแล้วกัน ค่ะ

มันไม่เห็นแน่นอนอ่า
ท่านผู้ชมจะได้ดูด้วยกันด้วยนะฮะ
เห็นไหมนี่เดี๋ยวผมหันอย่างนี้

คือคุณแม่ยืนยันว่านี่

เงินยังอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่อยู่นะ

แล้วประประวัติการโอนใช้จ่ายแม่ไม่ได้เอาออกไป
ใช้ส่วนตัวนะ นี่ดูใน ประวัติเพราะ ฉะนั้น
อยู่นะ เพราะงั้นที่คนถามว่าเฮ้ยแม่ไปยืมเงินใครมา
ต่อให้มันตัวเลขมันตรงไม่มีเงินเข้าเลยนะในช่วงสอง
เดือนที่ผ่านมานี่อยู่ในมือดูอยู่ เพราะเขาได้ตั้งแต่
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง ก็คือถอนตามรายการที่น้องว่า
มาเลย ไม่ใช่ว่าเป็นข่าวปุ้ง ไปหาเงินมาเข้าเพื่อให้ให้เป็น
ให้เป็นสี่แสนไม่ใช่นะมันขึ้นมันขึ้นโชว์ไว้ เพราะฉะนั้นจาก
นี้ไปเดี๋ยว ทางญาติจะได้สบายใจว่าเขาไม่ได้ไปเอาของคนอื่นมา
โชว์ว่ามีอยู่เต็ม เพราะจากนี้ไปทางฝั่งคุณแม่แล้วก็ทางฝั่ง
คุณพ่อ โดยคุณป้าญาติญาติฝั่งคุณพ่อเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหา จุด ลง
ตัวซึ่งกันและกันซึ่งลงตัวแล้วล่ะก็คือจะเปิดบัญชีร่วม
ให้กับเด็กค่ะแต่จะไปเปิดวันไหนอะไรยังไงใช้ชื่อบัญชีไหน
อยู่สาขาที่ไหนยังไงเดี๋ยวหาเวลามาคุยกัน แนะนำคุณแม่
เหมือนจะมีปัญหาซับซ้อนอยู่ในครอบครัวหลายอย่างอยู่ให้พม.
ที่เป็นหน่วยงานรัฐช่วยดูจะได้ยุติธรรมกับเราด้วย แล้วมัน
ต้องตกลงอีกหลายอย่างอีกอย่างเช่นเวลาที่เด็กต้องไปโรง หลายอย่าง
พยาบาล ใช่ไหมแล้วไปโรงพยาบาลต้องจ่าย ต้องจ่ายเงินสดก่อนแล้ว ไม่ใช่แค่ตำรวจดูให้
คุณแม่มาเบิกให้จะเอาเงินจากใครจ่ายแล้ว เบิกแล้วคืนแบบ
ไหนอะไรยังไง นี่นะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไปคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องจักรยานยนต์เดี๋ยวฝากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแหละช่วย ดูให้เด็กไป คุยกัน
ก่อนซิเด็ก ต้อง ใช้ไหมเอาหลักก่อนต้อง ใช้ไหมเอาให้ เหมาะสม เออ ต้องใช้หรือเปล่าหรือ
ต้องใช้แบบไหนเอาให้เหมาะสมนะฮะส่วนปัญหาคาใจกันอยู่ทั้งสอง
ฝ่าย ผมว่า มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดคาดเคลื่อนไม่ได้สื่อสารกันโดยตรง
ถ้าเคลียร์กันได้อภัยให้กันได้ผมว่ามันก็ดีนะ
ทางนั้นก็เข้าใจว่าป้าเนี่ยเสี่ยมเด็กให้ไปคุยกับป้า
แต่ป้าสองป้านี่ไม่รู้เรื่องป้าคนนี้ก็ไปทำงานป้าคนนี้ก็อยู่ของป้า
พอจะเคลียร์กันได้ไหมทำความเข้าใจกันได้ไหมหรือว่ายังไงดี
ไม่เลยไม่ไม่เคยรู้เลยว่าเด็กมันจะโทรไปหาพี่นักข่าว
อันนั้นก็ไม่รู้อะก็ฟังจากข่าวมา อะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงต้องคงได้คุยกันต่อนะ อย่างนั้นก็
ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มาพูดคุยกัน
ส่วนน้องยูมิยังไงผมฝากช่วยกันดูแลทุกฝ่ายกันแล้วกัน
ขอบคุณทนายรณรงค์มากนะฮะทางที่แนะนำมาผมว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
ขอบคุณคุณป้าทั้งสองท่าน ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณทนายรณรงค์นะครับ
คุณผู้ชมครับขอบคุณจริงนะฮะที่ติดตามชมร่วมกันนะครับทางออนไลน์ต่างๆนะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง